วันนี้นะครับถ้านับวันนะฮะนับวันตั้งแต่เริ่มต้นสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นวันที่หนึ่งเนี่ย

วันแห่งคดีน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่จังหวัดมุกดาหาร

เราจะมาสืบจากข่าวในเรื่องนี้
จะมาถอดรหัสตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่หมอปลาเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไป
ไปเดินแถวแถวระแวกบ้านนะ

ที่บ้านกกอกขึ้นภูเหล็กไฟด้วย
กระซิบอะไรบอกกับตินักข่าวของเราเอาไว้
คนอยากรู้มากว่าหมอปลากระซิบอะไร

เพราะว่าแม่พ่อแม่น้องชมพู่เองก็ไม่รู้
ถูกต้องคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ยังอยากรู้ว่า
หมอปลาบอกอะไรกับพี่ติ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีที่เกาะติดคดีนี้มาตลอด
คือหมอปลาเมื่อวานนี้เนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกตะบนกกตูม

เดี๋ยวเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ที่วันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราเรามีให้แน่นอนนะฮะ
มีภาพคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่ไหมที่คุยกับติวันนี้
นี่ฮะ คุณแม่น้องชมพู่เนี่ย ยังถามติเลย
ว่าเออไม่รู้หมอปลากระซิบอะไรแล้วเจออะไร

นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
เรามาถอดรหัสลับตรงนี้กัน
มาสืบกันนะครับว่าตกลงแล้วใครทำอะไร
น้องชมพู่นะฮะสี่สิบวันแล้วนะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
พฤษภาคมหายไปจากบ้าน

พฤษภาคมถูกพบเป็นศพ
ถูกทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ
เป็นภูเขาที่ห่างจากบ้านไปประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร

หมอปลาเนี่ยมาที่พื้นที่นะครับ
ก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็คุยกับหมอปลานี่แหละ
หมอปลาก็เลยบอกว่าโอ้โหก็เดือนกว่าแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาดูให้
ว่าผมจะสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้หรือไม่อย่างไร ค่ะ

ในพื้นที่ใกล้ใกล้บ้านน้องชมพู่แล้วก็บ้านน้องชมพู่ด้วยนะฮะ
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วย
หมอปลาปกติแล้วนะครับ
ถ้าไปเจออะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะสัมผัสพิเศษของเขาเนี่ย

น้ำตาไหล หรือไม่ก็ลักษณะแบบจะ
พออืดผอมเหมือนจะอาเจียนออกมา แต่เมื่อวานไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะ พื้นที่ตามถนนตามหมู่บ้าน ค่ะ อืม
ตามบ้านหลังต่าง ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจุดที่เจอหลักฐานเจอกางเกงเจอรถแบ็คโฮ
จุดที่พบศพน้องชมพู่ไม่มีเลย แต่ ท่านผู้ชมครับเอาย้อนไปดูภาพที่หมอปลา
กระซิบบอกติอีกทีหนึ่ง นะ หมอปลาบอกตรงนี้ฮะ คุยกันอยู่นาน นี่ไง สะกิดอย่างนี้เลยอะ
ค่ะคือเบามากอะ นี่ไม่รู้นะค่ะคนได้ยิน ถูกต้อง
หรือเปล่านะเนี่ย เอาอย่างนี้นะ ที่ติบอกกับผมนะ คุณกิติศักดิ์บอกกับผมเนี่ย
หมอปลาบอกว่าเอาพูดตรงนะแบบไม่โกหกกัน ในฐานะที่ทำข่าวติดตามข้อมูลข่าวสารกันมา
นานเนี่ยหมอปลาบอกกับติว่า จะบอกว่า ผมสัมผัสไม่ได้เลยเนี่ย
มันก็คงไม่ใช่เสียทีเดียว อ้าว มาในพื้นที่เมื่อวานนี้เนี่ย
หมอปลาบอกว่าสัมผัสได้ สัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง
ที่เกี่ยวกับเรื่องราวของน้องชมพู่ สัมผัสได้แบบชัดเจนด้วย ค่ะ
แต่อย่าให้บอกเลย อะไรนะ คือมีอาการ ไม่มีอาการ
แต่ขอกลั้นเอาไว้ เพราะหมอปลาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
คุณรัชพร แถวเนี้ยหมู่บ้านทั้งนั้น เดินไปเนี่ยแต่ละหลังแต่ละหลัง
ก็บ้านบ้านของคนที่อยู่ในหมู่บ้านทั้งนั้น จะเป็นบ้านใครก็แล้ว ค่ะ
แต่เมื่อวานหมอปลาเดินไปสี่หลัง ถ้าไปเกิดอาการน้ำตาไหลหาว
ลักษณะเหมือนกับจะอาเจียนขึ้นตรงจุดไหนอะ แล้วเจ้าของบ้านเขาทำยังไง
เหมือนเป็นการชี้เป้าเนอะ ไปปรักปรำเขาเกิดเขาถูกคนอื่นมองไม่ดีขึ้นมาทำยังไง
ค่ะ มันต้องรอตำรวจไงยังไงก็ต้องรอการสืบสวนสอบสวนอย่างเป็นทางการจากทางตำรวจ
แต่ถ้าถามว่า แล้ว สัมผัสอะไรได้บ้างไหม นะครับ ตรงเนี้ย หมอปลาบอกว่าสัมผัสได้
ค่ะ แต่ขอกลั้นเอาไว้ไม่ขอบอก ไม่ขอออกอาการ แต่บอกกับตินะหมอปลาเนี่ย อืม อ่า
บอกกับติเอาไว้ ว่าที่สัมผัสได้เนี่ยอยู่ตรงไหน รู้พิกัดด้วยเหรอคะ?
สองจุด แต่ไม่ใช่บนภูเหล็กไฟ โอ้โห อยู่ข้างล่าง สองจุดที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่โดยตรง อื
ความจริงมันมีเรื่องก่อนหน้าที่จะเดินทางมาที่บ้านกกอกอีกนะ แต่แต่แต่ขอไว้ก่อน

นะ ท่านผู้ชมครับ ติก็บอกผมแค่นี้ อืม
เพราะฉะนั้นมีติคนเดียว ใครอยากรู้มีแค่ติกับหมอปลา ที่รู้
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ยังถามติอยู่เลยว่าสัมผัสได้อะไรอะไรยังไง
ไล่ดูนะวันนี้เดี๋ยวไล่ต่อครับทุกผู้ชมครับ
พระเดือนชัยเนี่ยออกจากมุกดาหารแล้วกลับไปบ้านเกิดที่อุดรธานี

มีร่างทรงร่างทรงอะไรมาอีกเยอะแยะไปหมดวันนี้นะ

วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อวานเนี่ย
หมอปลาเนี่ยได้เข้าไปในบ้านหลายหลังนะ
แล้วก็ยังขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วย
เมื่อวานตอนที่หมอปลามาถึงที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
จังหวะที่ตำรวจสพ กกตูมเนี่ยมารับตัวคุณพ่อคุณแม่ไปขอข้อมูลเพิ่ม

แต่มีคุณยายกับน้าตายน้องสาวคุณแม่น้องชมพู่อยู่
ก็ขออนุญาตกันเรียบร้อยหมอปลาอยากจะเดินสำรวจไปทั่วนะ
เนี่ยฮะก็มีขึ้นไปบนชั้นสองด้วย
ชั้นสองตรงนี้ คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุกับลูกสาวเนี่ยไม่เคยขึ้นมานอนอีกเลยนะ
เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าต่างของลูกสาวก็คือน้องชมพู่ลูกสาวคนเล็กวัยสามขวบเนี่ย
อยู่เยอะแยะไปหมดยังทำใจไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่วัยสิบสามปีเนี่ย
ที่อยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้ายเนี่ย
ก่อนที่น้องจะหายตัวไปเนี่ยไม่มีใครขึ้นมานอนเลย
เพราะมาเห็นข้าวของเครื่องใช้แล้วทำใจไม่ได้
ก็เลยปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้มันก็มันก็รกหน่อยอะค่ะ
น้าสาวเนี่ยน้าตายก็โทรไปหาคุณแม่น้องชมพู่ว่า

เผื่อจะ ได้ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างเนี่ย
คุณแม่บอกเอาได้ได้แต่ว่าข้างบนรกหน่อยนะ
เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะ ไม่แต่ก่อนก็แม่เขาก็นอนข้างบนพอเกิดเรื่องแล้วเขาคือไม่อยากขึ้นมา ว่าลูกเขาวิ่งยังไงเล่นยังไงอะ
เขาก็เลยนอนข้างล่างพี่สาวเขานอนข้างบน
อืม มีคนง่ายนะ

เพราะว่าข้างบนห้อยจิ้งจกตุ๊กแกอยู่แม่
นี่ชุดน้องชมพู่ใช่ไหมอย่าอย่าอย่าอย่าไปแตะเดี๋ยวตำรวจมาเอา

ชาติมากเลยนะ นี่นะครับทุกผู้ชมครับ

หมอปลาเนี่ยก็เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะครับ
ภูเหล็กไฟเนี่ยระยะทางเกือบสองกิโลเมตรนะครับ
จุดที่พบศพน้องชมพู่เมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ถือว่าเป็นจุดสำคัญทางคดี
แต่ว่าขึ้นไปบนพื้นที่ภูเหล็กไฟก็ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกับสัมผัสพิเศษพบกับอะไรนะ

ลุงพลก็ไปด้วยเมื่อวาน ลุงเขยน้องชมพู่เมื่อวานก็ตามติดตลอดนะฮะ อ๋อได้คุยกับหมอปลาด้วยนะ ค่ะ
ปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยไปตรงไหนก็เนี่ยลุงพลก็ไปด้วยตลอด
หมอปลาบอกว่าคนร้ายเนี่ยทำให้น้องเสียชีวิตจากข้างล่าง
ค่ะแล้วนำศพขึ้นมาไว้บนภูเหล็กไฟเพื่ออำพลางคดี
นะก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างอย่างถอดเสื้อพ่งเสื้อผ้านะ
หวังให้ตำรวจเนี่ยมุ่งไปในปมคนร้ายลักพาตัวเด็กไปเพื่อกระทำชำราว
แล้วเอาศพมาทิ้งไว้ไกลไกลบ้าน ที่ทิ้งไว้ไกลบ้านเนี่ย
เพื่อหวังให้เน่าเปื่อยไปตามวันเวลาแต่ทีนี้คนช่วยกันหาเยอะก็เลยเจอเร็ว
นะครับ การเก็บหลักฐานต่างมันก็ อาจจะต้องรอผลการพิสูจน์
ทางนิติวิทยาศาสตร์ของเจ้าหน้าที่นะมันมีความสำคัญตรงนี้นะครับ
แต่หมอปลายืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่มีเรื่องมนต์ดำศัยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่มีใครมาสะกดวิญญาณของเด็กเอาไว้
แล้วจุดที่หมอปลาเนี่ยนะครับได้สัมผัสอะไรถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นด้านล่างนะครับที่ได้กระซิบบอกกับติเอาไว้เนี่ย
ทีมข่าวเราย้อนรอยถอดรหัสอย่างละเอียดอีกสักครั้งนะครับ
ชมครับเมื่อวานนี้ที่บ้านกกอกเนี่ยนะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
ได้เดินเข้าไปดูเข้าไปผ่านเข้าไปเยี่ยมเยี่ยนทั้งหมด
บ้านเนี่ยห้าหลังด้วยกันนะฮะตกลงเป็นห้าหลังนะครับท่านผู้
มีบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
มีบ้านตาบ้านยายน้องชมพู่บ้านน้าตายณเสริม
บ้านคุณน้าของน้องชมพู่บ้านที่มีต้นมะม่วง
น้องไปนั่งเล่นขุดดินอยู่ก่อนจะหายตัว
ไปบ้านลุงพลด้วย แล้วก็บ้านของป้าถอนป้าถอนหรือว่าป้าถ่อนเนี่ยนะ
ป้าถอนนี่เขาเป็นไม่ใช่เครือญาติไม่ใช่พี่น้องก็จริงแต่สนิทกันมาก
นับถือกันแทบจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน บ้านก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันมาก
บ้านทั้งห้าหลังนะครับ บ้านน้องชมพู่เนี่ยหมอปลาก็ เดินสำรวจเยอะหน่อย
เพราะว่าเผื่อจะช่วยเหลืออะไรตรงไหนได้เนื่องจากเป็นบ้านของน้องชมพู่
ของเด็กโดยตรงนะครับเป็นผู้เสียหายโดยตรงสำหรับบ้านนี้นะครับ
ก็ทั้งชั้นล่างชั้นบนได้รับอนุญาตเรียบร้อยนะครับ
ก็มีคุณยายกับน้าตายน้องสาวคุณแม่น้องชมพู่พาไปเดินดูเดินสำรวจต่างนะฮะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ช่วงนั้นสพกกตูมมารับตัวไปพอดีนะครับ
ส่วนบ้านของคุณตาคุณยายน้องชมพู่เนี่ยคือในชาญกับนางสมควร
หมอปลาก็ไปนะก็ไปนั่งคุยนั่งพูดอยู่ที่หน้าบ้าน
คุยกับคุณตาคุณยายอยู่สักพักนึง แต่ไม่ได้เข้าไปดูในบ้านอะไรอย่างละเอียดนะฮะ
คุณยายก็พาไปเดินดูบ้านของลูกสาวด้วยคือคุณแม่น้องชมพู่อะนะ
ออกจากบ้านตาบ้านยายของน้องชมพู่หมอปลาข้ามถนนไปนะฮะ
ข้ามไปก็ไปถึงบ้านของป้าถ่อน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
ลุงพลกับป้าถ่อนเนี่ยกลับมาพอดีแล้วหมอปลาเนี่ยบอกว่าอยากเจอลุงพล
ติดตามข่าวเรื่องนี้มาตลอดเดือนกว่าเนี่ย
อยากเจอลุงพลนะครับ นี่ฮะก็เจอทั้งลุงพลเจอทั้งป้าถ่อนนะครับ
เป็นคนที่ครอบครัวน้องชมพู่นี่ก็นับถือนะสำหรับป้าถ่อนนะครับ
ลุงพลนี่เป็นลุงเขยของน้องชมพู่เป็นเขยของบ้านนะครับ
คือเป็นที่นับถือเหมือนกับเป็นพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่
แม้จะไม่ใช่ญาติแท้นะ หมอปลาได้เจอลุงพล ก็ได้พูดคุยกันสักพักหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขอให้ลุงพลเนี่ยพาไปบ้านของลุงพลหน่อย
ก็เดินไปกันแถวนั้นก็ไม่ไกลกันมาก
ไปถึงบ้านก็ได้พูดคุยกันที่หน้าบ้านแล้วก็เข้าไปดูในบ้านลุงพลนิดหน่อย
หมอปลาก็ ยังขอเวลาในการคุยกับลุงพลแบบคุยแบบส่วนตัวอยู่สักพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ตอนนั้นก็แบบปลีกตัวไปกันสองคนกับลุงพลไปยืนคุยจุดที่ห่างจากทุกคนออกไป
นะฮะเนี่ยตรงจุดนี้นะครับ
ยืนอยู่พักใหญ่เนี่ยคุยกันอย่างนี้ติยังไม่ได้เข้าไปเลย

แต่ก็พอได้ยินบ้างเขาก็ถามถ่ายถามทุกสุขดิบอะไรพวกนี้นะครับ
จากนั้นนะครับ จากบ้านลุงพลหมอปลาไปบ้านน้าตายน้าเสริม
บ้านนี้เป็นบ้านของ น้าน้องชมพู่นะฮะน้าตายนี่คือน้องสาวของคุณแม่นะ
เสริมนี่เป็นน้าเขยบ้านอยู่ติดกันเลยนะครับเป็นจุดที่น้องชมพู่ไปนั่งเล่น ตรงแถวแคร่นะ
เปรย์หน้าบ้านนะครับแล้วก็ไปขุดดินเล่นตรงใต้ต้นมะม่วง ก่อนจะหายตัวไปนะครับ
เดินไปเดินมาก็ไปเจอเจ้าปลาส้มด้วย อันนี้ตรงเนี้ยนะ อ่านี่คือตรงจุดตรงแคร่
สิบเอ็ดพฤษภาคมเวลาประมาณเก้าโมงกว่าเนี่ย

ที่บ้านที่ครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยเขาทำฟาร์มหนูพุกด้วยมีบ่อแบบนี้อยู่หลายจุดนะที่ฟาร์มก็มีที่ข้างบ้านก็มี
แล้วก็มีพี่สาวน้องสดิ้งเนี่ยก็นั่งอยู่ไม่ไกลกันเล่นโทรศัพท์มือถืออ่า
ดูแอปพลิเคชันติ๊กต๊อกอะไรพวกเนี้ยนะฮะก่อนที่น้องชมพู่เก้าโมงสิบเอ็ดนาที
ตามช่วงเวลายูทูปที่คลิกดูเอาไว้อะ เป็นคลิปสุดท้ายอะ
บอกพี่สาวว่าไม่ดูแล้วขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วงไปขุดดินเล่น
ไปเล่นกับหมาที่ตรงต้นมะม่วงบ้านน้าตายอืมแต่เขาอยู่ไกลกันนิดเดียวอะฮะ
พื้นที่บ้านเขาติดกัน แล้วเก้าโมงสี่สิบ น้องสดิ้งถึงหันมาดู
น้องสาวอีกทีหนึ่งก็อ้าวหาไม่เจอแล้วก็ออกตามหาตรงเนี้ยฮะ
หมอปลาก็มาดูด้วยได้เจอเจ้าปลาส้มด้วยนะฮะ
เป็นสุนัขตัวสนิทของน้องชมพู่นะครับสรุปแล้วเมื่อวานหมอปลาไปบ้านห้าหลังนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ก็ไปสำรวจพื้นที่ต่างนะครับ
คือถ้าจะไปดูเรื่องของชั้นบนที่เป็นบ้านชั้นสองของบ้านของน้องชมพู่ที่หมอปลาขึ้นไปเนี่ย อืม
ที่เราเห็นภาพเมื่อวานนี้นะ นะฮะคือบ้านห้าหลังที่เข้าไปดูมากที่สุดเนี่ย ค่ะ
จะเป็นบ้านน้องชมพู่นะในฐานะผู้เสียหายนะครับถ้าขึ้นไปข้างบนบ้านชั้นสอง
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุกับลูกสาวไม่ขึ้นมานอนอีกเลยอืม
เพราะทำใจไม่ได้เพราะว่าปกติอยู่ด้วยกันสี่คนพ่อแม่ลูกบนชั้นนี้ ก็คือใช้ชีวิตอยู่บนชั้นนี้
คือมันเห็นภาพจำของลูกไปหมด ถูกต้องนะฮะข้างบนก็พอขึ้นบันไดไปจะเป็นห้องโถงกว้างนะครับ
มีมุ้งมีที่นอน มีผ้ากั้นห้อง แล้วก็จะมีฟูกที่นอนพิงกำแพง
ในห้องก็มีหิ้งพระด้วยนะครับแบบนี้นะฮะออกจากโซนนี้ไปเนี่ย
จะมีจุดที่วางกระสอบเหมือนกับที่เก็บกระสอบทั่วไปอะค่ะ
นี่ฮะแล้วมีตู้เสื้อผ้าด้วยเป็นตู้ใบที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
มีกองเสื้อผ้าอยู่ด้วยถ้าความสูงก็ประมาณเอวคนเนี่ยฮะ
ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ ถ้าไม่ใช่ภูเหล็กไฟ
หมอปลาสัมผัสได้ในพื้นที่ด้านล่างจะเป็นตรงไหนเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ ต้องไปถามติ ต้องถามคุณติจริงๆ
หลายคนก็สงสัยในประเด็นนี้พ่อแม่น้องชมพู่ก็สงสัยเหมือนกัน
อืม ก็ติดตามข่าวของเราเนี่ย ดูซิว่าติจะบอกเราวันไหนอะไรยังไง
นั่นน่ะสิคะแต่ที่แน่นะคะเราก็ได้ไปคุยกับ
น้าเสริมกับน้าตายด้วยเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในเจ้าของบ้านที่หมอปลาไปสำรวจดูนะคะ
ครับ ก็ไปพูดคุยกันแหละว่ารู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่หมอปลาก็บอกออกมาแหละว่า
สัมผัสได้นะมันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงจุดไหนสักจุดหนึ่ง
ซึ่งในฐานะที่เป็นหนึ่งในบ้านที่ถูกเข้ามาสำรวจน้าเสริมนะคะน้าเขยของน้องชมพู่ก็บอกว่า
ก็ถ้าให้พูดถึงเนี่ยน้องชมพู่ก็มาเล่นที่บ้านบ่อยแหละจุดที่เล่นประจำเลยก็คือใต้ต้นมะม่วงกับตรงที่จอดรถไถ
สำหรับประเด็นที่บอกว่าหมอปลาสัมผัสวิญญาณน้องชมพู่ได้เนี่ยนะน้าเสริมบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเพราะว่าการที่ไปเดินตามบ้านหลังโน้นหลังนี้แล้วบอกว่าสัมผัสวิญญาณได้เนี่ย
หมอปลาเห็นคนเดียวสัมผัสได้คนเดียวคนอื่นมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้
ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพวกหมอดูหรือว่าร่างทรงทั่วไปที่มีคนติดตามจำนวนมาก
เสริมพูดแบบนี้เลยนะคะว่า ถ้าแน่จริงถ้ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรจริง
ครับ ต้องทำให้เกิดแบบมีพายุเข้าฝนตกแบบจะจะสั่งได้แบบนั้นอะ
เขาถึงจะเชื่อ อะไรที่เขาไม่เห็นด้วยตาเขาไม่เชื่อ
แล้วก็อยากจะฝากไปบอกหมอปลาด้วยว่าถ้าเก่งจริงอะ
ถามน้องชมพู่มาให้เลยได้ไหมล่ะว่าใครเป็นคนทำน้อง
น้องน้องชมพู่มาเล่นเล่นแถวไหนบ้างครับผมถ้าออกมานอกบ้าน
ถ้ามาบ้านถาบ้านพี่ ถ้าถ้าเท่าที่เห็นก็ต้นมะม่วงแล้วก็ข้างรถไถเนี่ย
ข้างรถไถ ทางโทษนะ ใช่ จะเห็นประมาณนี้ คันนู้น ก็จะมาเล่นแค่ นั้น
อืมซึ่งเป็นที่เล่นประจำ มีความคิดยังไงที่หมอปลา
ก็ไม่แปลกนะ หมอปลาก็เหมือนหมอดูทั่วไปนั่นแหละ ผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ ลองขยายให้ผมหน่อย ก็เหมือนหมอดูทั่วไป
หมอดูที่ไหนมาก็สัมผัสดวงวิญญาณอย่างนั้นสัมผัสอย่างนี้
ฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้นิมิตอย่างนั้นนิมิตอย่างนี้
ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้ ก็หลายคนก็คิดคล้ายคล้ายกับพระเสริมนะคะ
อะไรที่มันมองไม่เห็นมันจับต้องไม่ได้มันก็เชื่อยากอะแหละ
ส่วนที่บ้านของป้าถอนที่หมอปลาไปเหมือนกันนะคะคุณกิติศักดิ์ของเรา
ไปสำรวจดูครับพอดีป้าถอนไม่อยู่บ้านค่ะอืม
แต่ไปเจอลุงม็อกสามีป้าถอนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าน้องชมพู่ก็เคยมาที่บ้านแหละ
แต่ก็นานสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยพามาเล่นแล้วก็ฝากเลี้ยงไว้
คือแม่น้องชมพู่เนี่ยนับถือป้าถอนเหมือนเป็นพี่สาวนะคะก็เลยไม่แปลกใจอะไรที่บางทีก็ไว้เนื้อเชื่อใจ
ฝากน้องชมพู่ให้มาดูแลซึ่งน้องชมพู่ก็มักจะนอนอยู่บนแคร่ไม้ไม่ได้ลุกไปไหน
เพราะว่าตอนที่พามาคราวนู้นเนี่ยน้องยังเดินไม่ได้เลยค่ะ
แต่พอน้องโตขึ้นเริ่มเดินได้น้องก็ไม่ได้แวะมาที่บ้านแล้ว
ปกติน้องชมพู่เนี่ยเขาเคยมาที่บ้านหลังนี้ไหม
มาครับ มาตอนเล็กๆตอนแกออกใหม่ใหม่
มักมานี่น้องก็จะมาทำอะไรบ้างแล้วอยู่ตรงไหนบ้าง
มาก็มาเล่นมากินอยู่นี่แหละนอนเล่นตามตะเข้นี่แหละ
แม่ก็พามาฝากเลี้ยงตอนเล็กเอามาเลี้ยงไว้แม่เขาก็ไปทำงาน
ตอนเย็นแม่เขากลับมาเขาก็มารับครั้งล่าสุดรู้สึก
มันจะยังไม่เดินนะ ว่าตอน ตอนเล็กๆมันยังเบเบาะอยู่
ครับท่านผู้ชมครับคือถ้าจะดูคดีนี้เนี่ย
จะมีร่างทรงมีพระ มีหมอดู

คือเอาว่าเมืองไทยมีอะไรบ้างอะค่ะมารวมกันอยู่ที่คดีนี้หมดเลย
ส่วนมากจะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในครอบครัว
หรือว่าคนร้ายมีมนต์ดำมีคุณสัยอะไรพวกนี้

เขาเพียงแต่มีสัมผัสพิเศษบางอย่าง

ไม่ใช่หมอดูไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่คนมีคาถาอาคมอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ทีนี้ในส่วนของคุณแม่น้องชมพู่วันนี้เราก็เจอนะครับ
คือทางสังคมออนไลน์ทางโซเชียลเองเนี่ย
เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันตั้งข้อสังเกตกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยฮะ นางสาวิตรีวงศรีชาเนี่ย
บอกว่าก็ทราบมาตลอดนั่นแหละ
บางคนก็ตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่า
โอ้โหอย่าไปเล็งที่ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่เลย
เหมือนกับว่าตอนนี้กลายเป็นคนในครอบครัวที่เป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเนี่ย
ตัวคุณพ่อคุณแม่เองหรือว่าพี่สาวเองเนี่ย
น่าจะรู้ด้วยหรือเปล่าว่าตกลงใครทำกันแน่
หรือว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อะไรยังไง
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ไม่เชื่อร่างทรงไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้นด้วยนะครับ
รอแต่ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ของทางตำรวจนะครับ
วันนี้ที่เราได้คุยกับคุณแม่น้องชมพู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ถามถึงกระแสข่าวที่บอกว่าตอนนี้ ก็ยังมีการตั้งข้อสงสัย
ตั้งข้อสังเกตโดยเฉพาะทาง ผู้ที่เขาใช้ สื่อโซเชียลสังคมออนไลน์
ที่บอกว่าคนก่อเหตุ อาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวน้องมากที่สุด
ก็คือครอบครัวน้องเองหรือเปล่า
แม่น้องชมพู่บอกว่าได้ยินได้ฟังแบบนี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกเครียดหรือว่ากังวลนะครับ
เพราะรู้ตัวดีนะรู้ว่าตัวเองรู้ว่าพ่อของน้องชมพู่ก็คือสามีของตัวเองเนี่ย
แล้วก็ลูกสาวคนโตคือสดิ้งบริสุทธิ์ ทั้งสามคนเราเนี่ยบริสุทธิ์
หากใครทำผิดจริงเนี่ยป่านนี้ตำรวจมีหลักฐานดำเนินคดีเอาผิดไปแล้ว
แม่น้องชมพู่บอกส่วนเรื่องที่ลูกสาวคนโตคือน้องสดิ้งที่อยู่กับน้องชมพู่
วันนั้นตอนเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม แม่กับพ่อออกจากบ้านไปทำงานแต่เช้า
สดิ้งก็อยู่กับน้องสาวตอนแรกที่เกิดเหตุน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
ข่าววันแรกเลยเนี่ย สิบเอ็ดพฤษภาคมก่อนจะพบศพสิบสี่พฤษภาคมอะนะ
ข่าวคืออ่าน้องสดิ้งบอกว่านอนหลับอยู่ เผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีนึงอ้าว เผลอหลับไป
น้องหายไปแล้ว น้องหายไปไหนก็ไม่รู้ก็ไปบอกผู้ใหญ่คนนู้นคนนี้ใกล้ใกล้บ้านให้ช่วยกันตามหา
แต่พอมาหลังเอ้าไปตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์การใช้โทรศัพท์มือถือของน้องสดิ้ง
จนถึงเก้าโมงสี่สิบถึงจะหันมามองน้องว่าเอาน้องหายไปแล้วก็ไปออกตามหา
นาทีนี้จากเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีที่น้องชมพู่เลิกดูยูทูป
คลิกเป็นคลิปสุดท้ายเอาไว้แต่ยังดูไม่จบเนี่ยเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
กับเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่น้องสดิ้งถึงหันมาดูน้องชมพู่เนี่ย
ตกลงมันยังไงกันแน่ อันนี้ที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าตกลงน้องหลับ
หรือว่าน้องเล่นโทรศัพท์มือถือคุณกิติศักดิ์วันนี้ถามคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ
คุณแม่บอกว่าเรื่องช่วงเวลาของลูกสาวคนโตที่อยู่กับลูกสาวคนเล็กในวันนั้น
ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ขอพูดอีก
ส่วนคนต้องสงสัยตอนนี้แม่ไม่อยากสงสัยใคร
เพราะตำรวจก็ไปตรวจสอบบ้านชาวบ้านไปทุกบ้านเรียกสอบปากคำกันหลายครั้งในแต่ละคน
ก็ยังไม่เจอคนร้ายคนก่อเหตุจริงสักทีซึ่งยังไงตรงนี้แม่ก็จะรอการทำงานของตำรวจ
ขอโทษนะครับก็คือตอนแรกก็บอกว่านอนหลับไปแบบเล่น ติ๊กต็อก ละอะหนึ่งก็เหมือน มันก็เลยแบบเอ๊ะมันยังไงกันแน่ อันนี้คือ เราขอให้ข้อมูลแค่กับตำรวจก็พอ
เราขอให้ค่าข้อมูลแล้วตอนแรกให้ไปว่ายังไงครับ
อันนี้ก็ต้องเก็บไว้เก็บไว้ก่อนนะไม่บอกค่ะอันนี้เราขอไม่บอกแล้วกัน
แล้วตำรวจก็เริ่มพิสูจน์คนโน้นคนนี้แล้วคัดออกคัดออกก็หลายคนก็แล้วแต่ท่านจะทำงานก็แล้วกันค่ะ
แล้วตอนนี้มันก็มาเหมือนว่าพิสูจน์คนในครอบครัว ยังไงครับผม
ให้ตำรวจมาตอบเถอะค่ะ แล้วเราไม่มีอะไรจะบอกแล้วค่ะ
คือเราบอกคนที่เราสงสัยคนที่เราคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะใช่
เราบอกไปตั้งแต่แรกแล้วจนหลายวันมานี้คือมันบอกจนหมดแล้วค่ะ
อย่างสงสัยคนนู้นคนนี้แม่ก็เคยให้ข่าวไปแล้วแล้วเขาก็เคลียร์แล้วแล้วเรามั่น
เราบริสุทธิ์อะ แม่รู้ว่าพ่อบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์สดิ้งคือบริสุทธิ์อะ เราไม่สนใจโซเชียลเลย
ต่อให้เราเป็นผู้ร้ายสักวันหนึ่งตำรวจก็จะเอาหลักฐานมาจับเราค่ะ

ทีนี้เรื่องที่หมอปลาไปบ้านแม่เมื่อวานค่ะนะฮะ
เดินสำรวจแถวบ้านขึ้นไปบนชั้นสองด้วย
แล้วหมอปลาก็เหมือนกระซิบบอกอะไรกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราบางสิ่งบางอย่าง
กับเรื่องสัมผัสพิเศษที่พบไม่ได้หมายความว่าพบที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะ
พบในพื้นที่เนี่ยแหละแถวด้านล่างไม่ใช่บนภูเหล็กไฟนะครับ
เรื่องนี้นะฮะ คุณกิติศักดิ์บอกว่าติไม่ได้ถามแม่
แต่แม่ถามติ แม่น้องชมพู่เนี่ยถามติว่าเออหมอปลาเขาสัมผัสอะไร
สัมผัสอะไรได้แบบไหนอะไรยังไง
สัมผัสได้หรือเปล่าว่าน้องเสียชีวิตแบบไหนตรงไหนเสียชีวิตยังไง
เพราะว่าหมอปลาไม่ได้บอกอะไรกับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เลย
แม่ไม่รู้ว่าหมอปลาสัมผัสได้ตรงไหนค่ะ
อันนี้ต้องถามพี่ติเพราะว่าหมอปลากระซิบพี่ติ
ไม่รู้ว่าหมอปลาสัมผัสได้ตรงไหนที่สัมผัสได้คืออะไรอะ
ไม่ต้องถามก่อนว่าที่ท่านสัมผัสได้คืออะไร
คือน้องเสียชีวิตหรือว่าวิญญาณน้องเล่นอยู่จะสัมผัสได้ตรงไหน
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านสัมผัสได้แบบไหนแบบว่าน้อง

ท่านมองเห็นว่าน้องตายเหรอน้องตายตรงนี้

อันนี้ก็คือสิ่งที่แม่น่ะมองไม่เห็นแต่หมอปลาท่านอาจจะเห็น
นี่ฮะแต่ติก็ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกเหรอคะ?
ก็มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้องรอเวลากันหน่อย
ยังไงก็ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
การบอกไปก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหม
บอกไปแล้วเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาล่ะ
มันไม่มีอะไรที่จับต้องได้ยืนยัน

ว่าทำให้เขาต้องกลายเป็นที่ ถูกปรักปรำ
เป็นจำเลยสังคมขึ้นมาทำยังไง
เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
ใครอยากรู้ก่อนก็ถามคุณกิติศักดิ์เอา

ในวันนั้นที่ภูเหล็กไฟที่ว่ามีชาวบ้าน
ไปเจอรองเท้าแตะของเด็กก่อน
แล้วก็ไปตามหาเอ้าไปเจอน้องชมพู่แต่ว่าเสียชีวิตแล้ว
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ข้างล่างเนี่ยมีคำถามว่าเอ้าทำไมไม่ขึ้นไป
ทีแรกอันนี้ตอนรู้ข่าวว่าพบแล้วพบแล้วเนี่ยก็ยังดีใจกันว่าเออเดี๋ยวก็คงลงมา
สุดท้ายคนที่เขาขึ้นไปก่อนเขาแจ้งลงมาว่าที่พบเนี่ยคือเสียชีวิตแล้ว อันนี้คือตอนพบเนี่ยจังหวะที่บอกว่าเจอน้องชมพู่แล้วเนี่ย อ่า สิบสี่พฤษภาคมอะตอนค่ำๆอะ อันนี้คือ
คนที่เขาอยู่บนภูเหล็กไฟเขาบอก พบรองเท้าแตะแล้วพบรองเท้าแตะแล้ว
เขาก็ดีใจเนี่ยคุณพ่อตอนนั้นยังผมยาวอยู่
กันร้องไห้โฮเลยพ่อแม่แล้วก็น้องสดิ้งด้วย
คือแบบโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วแต่สุดท้ายเขาแจ้งมาอีกทีนึง
ว่าเอาน้องเสียชีวิต โอ้โหทีนี้มันกลายเป็นความเศร้าเลย
เป็นน้ำตาอีกแบบนึงเลยค่ะ
คุณพ่อนี่เป็นลมเลยแล้วก็เนี่ยลุงพลก็เป็นคนขึ้นไป
ตอนที่มีข่าวว่าพบแล้วพบแล้วเนี่ยลุงพลเขาเป็นคนขึ้นไป
เขยน้องชมพู่ค่ะเอาโป้งเอาเป้ที่สะพายข้างหลังไปด้วยอะ
เพราะว่าตอนที่ตามหาอยู่หลายวันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาเตรียมเสื้อพ่งเสื้อผ้า
เตรียมนมเตรียมผลไม้ใส่เป้ไว้เจอลูกสาวเมื่อไหร่จะได้แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทันที

คนก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะถ้าในฐานะพ่อกับแม่เนี่ย
เนี่ยสงสัยจะเจอน้องชมพู่แล้วเนี่ยบนภูเหล็กไฟเนี่ย
ทำไมคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ขึ้นไป
ไม่อยากจะขึ้นไปเจอลูกเป็นคนแรกเหรอ
ถ้าแม่ขึ้นไม่ไหวเพราะว่ามันขึ้นไปนี่ก็เกือบสองกิโล
ผ่านป่าผ่านเขาทำไมพ่อไม่ขึ้นไป
เรื่องนี้นะครับคุณแม่บอกว่า
ตอนก่อนจะเจอน้องชมพู่ที่พบเป็นศพบนภูเหล็กไฟเนี่ย
วันนั้นแม่กับพ่อออกตามหาตลอดทั้งวัน
แล้วตามหามาหลายวันแล้วด้วยตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่หายตัวไป
นอนก็ไม่ได้นอนกินก็ไม่ได้กิน
พอสิบสี่พฤษภาคมมีคนบอกว่าเจอน้องชมพู่แล้ว
ตอนนั้นมั่นใจว่ายังไงลูกยังมีชีวิตอยู่
ก็เลยอะฝากลุงพลขึ้นไปก็แล้วกันเอาไปพาหลานลงมานะครับ
ไม่คิดว่าสุดท้ายที่เจอน่ะจะเจอลูกสาวในสภาพเสียชีวิตแล้ว
เราขึ้นเขาสองสามวันค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้กินข้าวกินน้ำด้วยความที่ห่วงลูก
เราไม่รู้เลยว่าร่างกายเรามันสภาพเรามันแค่ไหน
แต่ที่แน่คือวันนั้นมีคนพบน้องแล้ว
แล้วเขาจะพาลูกเรากลับมาอย่างปลอดภัยแม่คิดแบบนั้น
แล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องไปสภาพแม่ไม่พร้อมพ่อไม่พร้อม
มีคนขึ้นไปตั้งเยอะแยะเดี๋ยวเขาจะเอาลูกมาให้เอง
ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าน้องตาย
แล้วขึ้นไปตายบนโน้นที่เราไม่เชื่อว่าน้องเดินไปเอง
อันนี้แม่แม่ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้แม่ก็ไม่ได้ห้ามใคร
แล้วก็ยินดีที่ทุกคนมาตามหาแม่ไม่ได้ห้ามใครเลย
เรื่องหลักถงหลักฐานคือแม่ไม่ได้คิดแหละ มันจะคิดเรื่องหลักฐานได้ยังไง
วันนี้เราก็ได้คุยกับคุณพ่อน้องชมพู่ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณพ่อน้องชมพู่เนี่ยวันนี้มาถามเรานะถามทีมข่าวของเราก็ถามตินั่นแหละ
เมื่อวานเนี่ยหมอปลากระซิบบอกอะไรหรือเปล่า หมอปลาเนี่ย ไม่ได้บอกอะไรกับพ่อกับแม่น้องชมพู่เลย
คือตอนที่ไปถึงบ้านแล้วไม่เจอกันเพราะว่าคลาดกันช่วงไปสถานีตำรวจ
แต่ก็กลับมาเจอกันอยู่พักนึงแต่หมอปลาก็ไม่ได้บอกอะไรนะ
ไม่ได้บอกอะไรนะก็เลยถามติอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะหมอปลาบอกอะไรนะครับ
แต่คุณพ่อน้องชมพู่บอกว่าไม่ว่าหมอปลาจะบอกอะไรกับตินะ
หรือหมอปลาจะสัมผัสจะเจออะไรก็ตาม ก็เชื่อก็เชื่อแบบนั้นนั่นแหละ
เพราะพ่อเองเนี่ยก็เป็นแฟนคลับติดตามหมอปลามานาน
อยากจะถามอยู่ว่าหมอปลากระซิบอะไรกับพิติวันนั้นเมื่อวานนี้น่ะ
ก็สงสัยแต่ท่านกระซิบพี่ติแหละ
เขาสามารถสัมผัสได้อยู่หนึ่งที่
อืมแต่ไม่บอกที่
แต่ในความคิดของเรามันเป็นยังไงครับผม
ก็รู้สึกว่ามันมันคงจะบอกไม่ได้นะมั้ง

เพราะเราก็ได้ติดตามหมอปลาอยู่ไงครับ

เชื่ออยู่นะ ถ้าสมมติผมบอกว่าสัมผัสได้ตรงหน้าปากซอยเขาสัมผัสได้ตรงหน้าปากซอยในความคิดเราเป็นยังไง เราก็เชื่อละ
ทีนี้เราก็เลยถามคุณพ่อของน้องชมพู่หน่อยนะฮะ
ตกลง เรื่องของเงื่อนเวลาในวันที่น้องชมพู่ที่ลูกสาวหายตัวเนี่ย

เพราะวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ทีแรก พ่อน้องชมพู่บอกว่าออกไปไถนา

ก็อยู่ที่นั่นจนถึงสิบโมงครึ่ง
พอรู้ว่าลูกสาวหายตัวไปก็มาออกตามหา
แต่มีชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
พ่อของน้องชมพู่เนี่ยมาถามหาน้องชมพู่ตอนเก้าโมงครึ่ง

ข้อมูลมันดูขัดแย้งกันเรื่องช่วงเวลาเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้คุณพ่อน้องชมพู่ยอมรับว่า
คือวันนั้นเนี่ยไปถามหาลูกกับชาวบ้านจริง
แต่เอาจริงนะมันก็จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้หรอก

คือช่วงนั้นไปทำงานแล้วรู้ว่าลูกหายออกตามหาลูกไปถามจากชาวบ้าน

ใช่พอนักข่าวมาถามก็บอกประมาณช่วงนี้
คนนี้มาถามก็คือมันจำเวลาไม่ได้จริง
ส่วนที่ชาวบ้านให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่นี่แหละรู้ดีที่สุดว่าวันนั้นใครเอาตัวน้องชมพู่ไป
เพราะช่วงที่ตามหาน้องเนี่ยมีชาวบ้านบอกว่า
ได้ยินพ่อน้องชมพู่เนี่ยพูดขึ้นมาว่ามันเอาลูกฉันไปแล้ว
ประมาณอย่างนี้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะ
ตอนเดินตามหาลูกเนี่ยคุณพ่อน้องชมพู่พูดออกมาว่า

พ่อน้องชมพู่บอกว่าไม่รู้จริงนะไม่รู้ตัวจริงว่า
ตัวเองเนี่ยพูดแบบนั้นออกไป
จะพูดหรือไม่พูดก็ไม่รู้

ชาวบ้านจะไปตีความผิดกันเองหรือเปล่า
เพราะหากพ่อรู้ว่าใครเอาลูกพ่อไปตั้งแต่วันนั้นน่ะ

แต่เราไม่ได้ดูนาฬิกา
พอเรามาจอดรถไถแล้วก็
วิ่งไปหาลูกแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ล้อบ้านเลย

ก็ไม่มีธุรกิจอะไรเราทำไร่ทำสวนทำนา
กรีดยางรับจ้างไถนาไถสวนแค่นั้นครับ
ก็ได้เคยมีคนบอกว่าเออมีคนเอา เอาชีวิตทั้งครอบครัวเนี่ย
ไม่มีนะครับไม่มีใช่ไหมครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปหาสูงสิงแบบไปเล่นกลางบ้านแถวบ้านใคร
ไม่ได้ไปเล่นครับมีแต่ทำงานแล้วก็อยู่บ้าน
มันเอาลูกเราไปแล้วคำว่ามันเนี่ยเขาก็ตีเลยบอก
เขาเขาตีความตีความไปเยอะนะครับ เราก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ
เราก็ไม่รู้ว่าใครนะ ถ้าเรารู้ตำรวจก็จับไปนานแล้วครับ
แบบใครนะที่มาทำกับลูกเราประมาณนั้นครับ
แล้วเขาก็ไปตีความเป็นอย่างอื่น อย่างที่พูดว่า พ่อมัน ต้องรู้
ถ้าผมรู้ก็ตำรวจก็จับไปแล้วผมก็อยากถามมันคนที่พูดว่าพ่อมัน
ต้องรู้เนี่ยผมอยากจะถามอยู่เขารู้อะไรบ้างนะ
เขาจะรู้กว่าพ่อก็ได้อย่างนั้นนะครับ
แต่พ่อไม่รู้เลยนะถ้าพ่อรู้ก็ตำรวจก็ จับไปนานแล้ว
นี่ฮะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ยืนยันแบบนี้มาต
ลอดแล้วฮะเวลาที่เราไปสอบถามไปพูดคุยด้วย
เกี่ยวกับเรื่องของปมสาเหตุที่ลูกสาวหายตัวไปหรือว่า
ใครน่าจะเป็นคนที่ต้องสงสัยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องรอดูแล้วค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือต้องดูเรื่องพยาหลักฐาน
แล้วก็กระบวนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานกันอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมบอกว่าไม่เห็นมีความเห็นของฝั่งนิติวิทยาศาสตร์บ้างเลย
มีมาเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าพอมันอยู่ในความไม่รู้เนี่ย
หลายหลายคนก็ต้องหันไปหาความเชื่ออืม
เมื่อวานหลังจากที่หมอปลาไปที่บ้านแล้วเนี่ย
นอกจากจะฝากคำพูดกระซิบข้างหูคุณติลึกลับไว้แล้วเนี่ยนะคะ
ยังเอาตะกรุดพญาครุฑให้กับญาติญาติน้องชมพู่เพื่อเป็นกำลังใจด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยค่ะนางสมควรหลาโพนะคะ
คุณยายของน้องชมพู่ก็คือคุณแม่ของครอบครัวน้องชมพู่นี่แหละค่ะ
ก็เอาตะกรุดแล้วก็ยันที่หมอปลาให้มาเนี่ยไปวางในห้องของนายนาริน
เป็นเพื่อบูชาเป็นสิริมงคลนะคะก็คุณยายค่อนข้างเชื่อ
บอกว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีสิ่งดีเข้ามาในครอบครัวบ้างแหละ
ก็นารินนี่ก็คือกระแต ค่ะ เป็นลูกชายคนเล็กนะฮะที่จะคอยดูแลที่บ้านเนี่ยเขา
จะทำธุรกิจเกี่ยวกับฟาร์มหนูฟาร์มด้วง ก็มีกระแตนี่แหละ ค่ะ
ลูกชายคนเล็กเนี่ยที่เขามีวิชาความรู้เรียนจบมาเนี่ยมาทำตรงนี้นะฮะ
ก็เลยเอาไปวางไว้ที่ห้องลูก ไปไว้ที่ห้องลูกชาย
หมอปลาคนบอกว่าเป็น เป็นเป็นคุด อืม

โบราณเขาว่าครุฑเป็นเจ้า

เหมือนแบบเป็น เป็นเจ้าของทุกสิ่งอะไรอย่าง เออไปอยู่
ใช่อยู่ที่ศาลอยู่ที่ไหนก็ติดคุกทั้งนั้น

คุด คุณเหรอคะอ้าวโชว์โชว์โชว์อะหนูหนูถือหนูถือตะกรุดให้

อ๋อ อ่า อืมก็ พุทธ
แค้นแค้นหมดทั้งครอบครัวเลยนะ
ยายสมควรก็บอกนะคะว่ายายไม่ได้งมงายนะ
แต่ว่ามันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับยาย
ยายก็เลยนับถือพญาครุฑเป็นพิเศษค่ะ
คือประมาณสักยี่สิบปีก่อนคุณยายแกเล่าย้อนไปเลยนะบอกว่า

มีคนในครอบครัวคนหนึ่ง

อยู่มีอาการแปลกลักษณะเหมือนผีเข้า
แล้วก็บอกว่าเหมือนมีคนอีกคนอยู่ในร่างกาย
พาไปหากี่หมอก็รักษาไม่หายค่ะ
ยายสมควรตัดสินใจพาไปหาพระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
พระสงฆ์ก็ใช้ยานทิพย์รักษาให้
แล้วก็บอกว่ามีผีสิงอยู่ในร่างหลายตน

ผีฟ้าเอ่ยผีปอบเอ่ยผีตายโหงเอ่ยมากันหมดเลยค่ะเลยต้องทำพิธีปัดเป่าไล่ผีออกไปแล้วพระสงฆ์ก็เอาพญาครุฑกับ
ญาเสือมาใส่ให้เธอก็ไม่เคยถอดออกจากคออีกเลยนับตั้งแต่นั้น
แล้วก็ไปหาซื้อพญาเสือพญาครุฑอย่างละสี่องค์

มาให้พระปลุกเสกแล้วก็มอบให้กับลูกบูชา
ยายสมควรบอกว่าหลังจากนั้นน่ะ
ก็ไม่เคยมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวอีกเลย

มีนอกจากอันนี้คือตะกุด พญาครุฑที่ห้อยไว้ที่คอของคุณยายสมควรนะคะ นี่พญาครุฑ
ทีมข่าวก็สังเกตอีกว่านอกจากของที่อยู่ติดตัวแล้วเนี่ยนะ
มันยังมีแผ่นทองค่ะครับแล้วก็สายสินเนี่ยวนอยู่รอบบ้านเลย
อ่านี่ไง แผ่นทองแปะอยู่ที่เสา ของตายายน้องชมพู่เนี่ยค่ะ อ่า
ต่อไว้เลยเนี่ย แล้วก็ขาวที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือสายสินครับ
ก็เลยไปถามว่าอันนี้มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
คุณยายแกก็เล่าบอกว่าตอนช่วงที่ตามหาน้องชมพู่กันนะคะ
มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะนั่งทางในแล้วก็บอกว่ามองไม่เห็นตัวบ้านเลยนะ
มีแต่กลุ่มควันสีดำปกคลุมอยู่พระอาจารย์เลยแนะนำให้เอาสายสิญจน์มาผูกไว้รอบบ้าน
แล้วเอาแผ่นทองลงอัคระมาติดที่เสาหน้าบ้านป้องกันสิ่งชั่วร้าย
ซึ่งทีมข่าวสังเกตได้ว่าเนี่ยค่ะสายสินเนี่ยก็ไม่ได้พันธรรมดานะ
มีถ่านผูกติดเอาไว้ด้วยครับอ่าก็ก็อย่างที่บอกพออยู่ในความไม่รู้อะค่ะ
หลายคนก็หันไปพึ่งความเชื่ออะไรทำแล้วสบายใจอะไรแล้วทำแล้วมันคิดว่าโอเคอะ
เขาก็ทำกันหมดอืมทีนี้ก็เลยลองถามคุณยายหน่อยว่าแล้วที่หมอปลามาที่บ้านอะ
แล้วหมอปลาบอกว่าลุงพลไม่ใช่คนร้ายเนี่ยยายสมควรว่ายังไง
แกบอกว่าตรงใจแกมากแกเชื่อว่าลูกเขยเนี่ยไม่ใช่คนที่มีจิตใจโหดร้ายหรอก
เป็นคนพูดตรงไปตรงมาก็เท่านั้นเองรักชมพู่เหมือนลูกเลย
แต่ช่วงนี้เนี่ยครอบครัวก็ดูห่างกันอย่างที่ตอนนั้นเราเคยคุยกับบ้านของลุงพลใช่ไหมว่า
ก็ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่บ้านน้องชมพู่เพราะว่าก็ไม่รู้จะคุยกันยังไงแบบไหนเหมือนกัน
ไม่รู้เขาคิดอะไรกันอยู่บ้างทางยายสมควรในฐานะที่ก็เป็นแม่ใหญ่ของครอบครัวนะคะ
ก็บอกว่า อืมมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกที่ห่างห่างกันเนี่ยเพราะว่าบ้านพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย
มีนักคงนักข่าวตำรวจมาบ่อยญาติญาติก็เลยไม่ได้ค่อยไปเยี่ยมไปพบเจอกันเหมือนเดิม

มันมีเรื่องนี่แหละกะอยู่บ้านไผบ้านมันแบบว่าเบ้า แบบว่าคืออยู่บ้านแม่ชมพู่กะมีนักข่าวมีตำรวจหลาย ดีใจ ก็มันก็จริงเหมือน เหมือนหมอป่าว่างั้นแหละ เชื่อ เชื่อแน่นอน มาให้กำลังใจลุงพลเยอะนะ ทุกวันเลยเขาโทรมาค่ะ อืมก็เชื่อว่าเป็นอย่าง นั้น คน รอให้กำลังใจ ต้องสู้นะต้องสู้นะ
คนหลายคนเขาเขาก็ไม่เชื่อว่าลุงพลทำได้
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อวานนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่อยู่ในพื้นที่บ้านกกอกนะฮะ
เมื่อวานนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินไปคุยกับชาวบ้านบ้านหนึ่ง
บอกว่าเนี่ยที่บ้านเขาเนี่ย
ถูกพาไปสอบกันข้ามวันข้ามคืนแล้วยังไม่กลับมาเลย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
เขาชื่อว่าในกบนะในกบกับภรรยาชื่อว่านางพร
ก็เลยไปดูความคืบหน้ากันหน่อยไปที่บ้านในกบนะครับ
ในกบอยู่ในหมู่บ้านกกอกนี่แหละห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
กบกับภรรยาถูกตำรวจชุดสืบสวน
มารับตัวไปสอบปากคำตั้งแต่ค่ำสิบแปดมิถุนายน
แล้วก็เมื่อวานนี้ยังไม่กลับบ้าน
ชาวบ้านเขาก็ มาถามผ่านเราอะเราก็เออไปถามว่าเออเป็นยังไงล่ะเกิดอะไรยังไงขึ้น ค่ะ
ที่บ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงรู้ข้อมูลคร่าว
แค่ประมาณว่า กบเนี่ย เขาถูกพาไปสอบเพราะเคยไปพูดช่วงน้องชมพู่เสียชีวิต
ประมาณว่าเดี๋ยวคนในครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยก็ต้องตายกันหมดนั่นแหละ
ตั้งแต่สิบแปดมิถุนายน
วันนี้คุณนฤทธิ์ไปถึงนะครับเอ้าไปเจอฮะตกลงกลับมาแล้วฮะ
สองคนนี้กลับมาแล้วนะครับอ่าบอกว่ากลับมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ
แต่ว่ากลับมาช่วงเย็นแล้วจะค่ำแล้วนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ญาติญาติก็กังวล เกรงว่าเออจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ
ก็เมื่อวานนี้สองสามีภรรยาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาก็ไป
แล้วก็มีลูกสาววัยห้าขวบไปด้วยนะ ที่หายไปตั้งแต่สิบแปดมิถุนายน
แล้วก็ข้ามไปคืนนึงแล้วก็ยังไม่กลับบ้านเนี่ย
ตำรวจเขายังไม่ให้กลับนะ เขาเล่าให้เราฟังนะครับ
ว่าตำรวจเนี่ยเขาพาไปสอบแต่ต้องสอบต่อค่ะ
เขาก็ดูแลอย่างดีแหละไปเปิดโรงแรมเปิดที่พักให้นอนนะครับ
สามคนพ่อแม่ลูก ทีนี้กระแสข่าวที่บอกว่า
มีชาวบ้านเนี่ยได้ยินว่าในกบเนี่ยไปพูดจารักษณะ
ข่มขู่ครอบครัวน้องชมพู่ช่วงที่จัดงานศพน้องชมพู่อยู่ที่บ้าน
พูดประมาณว่าเดี๋ยวก็ตายยกครัวกันเองอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลที่ตำรวจพาไปสอบหรือเปล่า
แล้วในกบจะไปพูดข่มขู่เขาทำไมวันนี้นาริสนะครับได้คุยกับในกบนะฮะ
แล้วก็ภรรยานะครับก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีการพูดแบบนั้นจริงไหมนะครับ ในกบกับภรรยานะครับบอกว่า
ตำรวจเนี่ยพามาส่งเมื่อเย็นวานนี้นะฮะสิบเก้ามิถุนายน
หลังจากมาเชิญตัวไปให้ปากคำที่สภ.กกตูมตั้งแต่สิบแปดมิถุนายน
ตำรวจพอไปถึงเนี่ยนะฮะก็สอบปากคำสอบแบบข้ามวันข้ามคืนอะ ค่ะ
แล้วก็ถามคำถามเดิม ถามช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
สองสามีภรรยาเนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
สอบปากคำยันดึก พอดึกแล้วทีนี้ ไม่ได้พามาส่งบ้าน
แต่ว่าพาไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
เปิดโรงแรมให้นอน แล้วหลังจากนั้นเช้ามาเนี่ย ค่ะ
ก็สอบปากคำซ้ำอีกนะครับจนถึงเย็นเมื่อวานนี้
แล้วก็พามาส่งที่บ้านนี่ฮะ ภรรยาของในกบบอกกับคุณนฤทธิ์ว่า
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
ตอนนั้นเธอตื่นนอนตอนหกโมงเช้า แล้วก็ออกจากบ้านไปตอนแปดโมงครึ่ง
ซื้อขนมที่ร้านค้าก็ไปกับลูกสาววัยห้าขวบ
หลังจากนั้นก็พาลูกไปนั่งเล่นกับลูกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็นร้านตรงข้ามซอยบ้านน้องชมพู่จนประมาณเก้าโมงกว่าเธอบอกนะ
สักเก้าโมงสี่สิบอะไรประมาณอย่างเนี้ย เธอนั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวกับเจ้าของร้านนะ
ก็เห็นน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่วิ่งออกมาจากซอย
วิ่งมาพร้อมกับเด็กที่เป็นเพื่อนกันนะครับ
ก็มีน้องหลายคนวิ่งกันเป็นกลุ่มอะ โดยน้องสดิ้งเนี่ยตอนที่วิ่งอยู่เนี่ย
ได้ตะโกนเรียกหาชื่อน้องชมพู่ที่เป็นน้องสาว แล้วก็มาถาม ตัว ภรรยาของในกบเนี่ยนะ
ที่ชื่อนางพรเนี่ยกับผู้หยงผู้ใหญ่ที่อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ว่าเห็นน้องเธอไหมเห็นน้องชมพู่ไหม ก็บอกไปว่าไม่เห็น
หลังจากนั้นน้องสดิ้งก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งไปที่บ้านลุงพลเพื่อไปตามหาน้องชมพู่ต่อ
อันนี้ฮะคือที่ภรรยาของในกบเขาบอกว่าเนี่ยวันนั้นเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ให้ปากคำตำรวจว่าอย่างนี้
ยอมรับว่าวันนั้นที่น้องชมพู่หายตัวไป เธอไม่ได้ช่วยตามหานะฮะ
ไม่ได้ช่วยตามหาตั้งแต่แรกที่เห็นน้องสดิ้งมาถามหาน้องชมพู่เพราะ เธอเนี่ยที่ออกมาจากบ้านเนี่ย
ก็มากับลูกสาววัยห้าขวบ ซื้อของซื้อขนมให้ลูกเสร็จก็มานั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
พอรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็สักพักหนึ่งคนเริ่มมาออกตามหากันเยอะแยะไปหมด
เธอก็เลยตัดสินใจเอาลูกสาวเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก็ไปถึงบ้านแล้วประมาณสิบโมงเช้าเนี่ยตอนนั้นที่ไปถึงบ้านเนี่ย
กบสามีก็ยังนอนอยู่ที่บ้าน คือตั้งแต่เช้าที่ตื่นมาเนี่ยเธอจนออกมาร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ย
แล้วเจอเรื่องของน้องชมพู่หายตัวแล้วกลับมาบ้านสิบโมงเช้าเนี่ย
สามีเธอนอนอยู่ในบ้านตลอดไม่ได้ออกไปไหนเลยอันนี้เธอยืนยัน
ส่วนประเด็นที่บอกว่า สามีเธอเนี่ยไปพูดกับครอบครัวน้องชมพู่ประมาณว่า
หรือจะพูดกับชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยว่าเดี๋ยวครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยก็ต้องตายทั้งหมดเนี่ย
ยืนยันว่าสามีเธอไม่ได้พูดนะ ไม่เคยพูดเลย แล้วไม่รู้จะพูดทำไมด้วย พูดแล้วจะได้อะไร
อีกอย่างหนึ่งก็คือครอบครัวของเธอกับครอบครัวของน้องชมพู่ ไม่เคยมีปัญหาอะไรต่อกัน
ได้พาน้องขวัญออกไปซื้อขนมสองโมงครึ่ง ทำลายวันนั้น ออกไปซื้อขนมแล้ว ก็ไปเล่นบ้าน เพื่อนคือร้านก๋วยเตี๋ยว
จนถึงสี่โมงกว่าวันนั้นนั่งรอน่ะ สักพักหนึ่งเนาะสักพักหนึ่งที่ไปนั่งน่ะเห็นน้องสดิ้ง
ไปตามหาน้องวันที่สิบเอ็ดไหมครับ

เพราะว่าพี่พรนี่ก็คาลูกค่ะ
แต่ว่าได้ไปสอบถามตลอดว่าเห็นหรือยัง
ไปพูดว่าเดี๋ยวมันก็ตายทั้งโคตรเอง
ช่วงตอนวันวันงานศพน้องเนี่ย

ไม่รู้แต่ว่าไม่จริงหรอก
เพราะว่าลุงมาพูดอยู่เมื่อเช้านี้

งงงงแต่ตอนแรกแล้วงงเลย
งงแต่ว่าซีเรียสงงเฉยงง
ส่วนในกบนะครับในกบบอกกับคุณนฤทธ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
ที่ชาวบ้านได้ยินพูดแบบนี้
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวครอบครัวน้องชมพู่

ยืนยันว่าไม่เคยพูดเลยนะครับ

แม้แต่นิดเดียวไม่รู้ว่าคนที่ได้ยินเนี่ย
ได้ยินอะไรแล้วไปเล่าต่อ
จนกลายเป็นคำพูดแบบนี้ได้ยังไง
ถึงขั้นตำรวจมาเอาตัวไปสอบอะ

เขาต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปด้วย
เพราะครอบครัวของเขากับครอบครัวน้องชมพู่
ไม่เคยมีความขัดแย้งอะไรกันเลย

วันที่ไปช่วยงานศพน้องชมพู่เนี่ย
ตัวเขายังเป็นคนไปเทน้ำใส่แก้ว
ให้กับพ่อน้องชมพู่กินอยู่เลย

คุยธรรมดากับเพื่อนแถว งานครับ
แล้วเขาเอาคำพูดมาจากไหนครับเดี๋ยวมันก็ตายยกโทษเองอะไรเอง

ช่วงเวลาวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปพี่อยู่ที่ไหนบ้างครับ อยู่บนบ้านนอน

ครับ ครับ นอนตั้งแต่กี่โมงครับ

ทำไมถึงไม่ยอมออกจากบ้านครับ
ผมหลับครับนอน พักผ่อน

วันที่สิบสองก็ผมก็ช่วยเขาหาอยู่

วันที่สิบสามนะครับ สิบสามก็ช่วยเขาหาอยู่ครับ
สี่นะครับวันที่เจอศพน้อง

แต่ไม่ได้ขึ้นไปเขาครับ

แล้วก็ตอนนี้กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ยืนยันในกรณีของเขาประเด็นของเขานะครับ

ว่าตกลงความคืบหน้ามันอะไรยังไงแบบไหน
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันหนักมากจริง
เขาต้องเก็บทุกอย่างให้มันครบถ้วนจริง

เพราะฉะนั้นก็ฟังจาก
หลายมุมหลายส่วนไปก่อนนะคะ
นี่มีร่างทรงมาให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกสองคน

วัดกันมาเลยร่างทรงร่างทรง
หมอดูหมอทำอะไรเนี่ยมากองกันที่คดีนี้ให้หมด
แล้วพอจบคดีนี้ฟันออกมาเมื่อไหร่

ใครเชื่อได้ใครเชื่อไม่ได้อ่า
ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะมันมีคำร่ำลือของชาวบ้าน
นะคะว่ามีร่างทรงพ่อปู่ต้นยางไผ่คนหนึ่ง

เป็นร่างทรงของพ่อปู่ต้นยางไผ่
เขาร่ำลือกันว่าแม่นมาก
ทีมข่าวเราก็เลยอะถ้าว่าแม่นไหนขอดูหน่อย
ที่เขาวงกรสิน ก็จะไม่ไกลจากที่กกตูมที่อำเภอดงหลวงมุกดาหารมากนัก
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหา
ใช่ค่ะอยากไปลองสอบถามดูว่าจะได้ข้อมูลเบาะแสอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ซึ่งก่อนที่ทีมข่าวเราจะให้ร่างทรงยายภัยคนนี้ดูให้เนี่ยนะคะก็มีการยกขันห้าขึ้นท่วมหัว
อธิษฐานบอกว่าขอให้ได้เบาะแสของน้องชมพู่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ร่างทรงพ่อปู่ต้นยางก็รับขันห้าไปแล้วหันหลังไปสวดบทสักพักนึง
หันกลับมาอาการนี้เลยค่ะคุณผู้ชม

อันนี้คือทรงมาประทับร่างแล้ว

คือที่เราไปหาร่างทรง ท่านนี้เนี่ยนะยายภัยเนี่ยร่างทรงพ่อปู่ต้นยางไผ่เนี่ย
คือปกติการ เข้าทรงลักษณะอะไรอย่างนี้นะฮะ

อืม วันนี้วันพระนะฮะ ค่ะ

ซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนแรกร่างทรงพ่อปู่ต้นยางไพรเนี่ย

บอกไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำอืม

วิญญาณไม่ได้อยู่บนเขาไม่ได้อยู่ในบ้าน
พ่อแม่สบายใจได้เลยตอนนี้น้องน่าจะได้อยู่ในพบภูมิบนสวรรค์แล้วนะคะ
ขอให้พ่อแม่ญาติพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง
อันนี้ก็จำลองกราฟิกมาให้ดูว่าน้องน่าจะไปสบายแล้วจริง

ทีมข่าวเราก็พยายามสอบถามค่ะแล้วมีเบาะแสอะไรไหม
ที่มันเกี่ยวกับคนร้ายบอกอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ร่างทรงก็บอกมานะบอกว่าคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่น่ะมีสองคน
คนหนึ่งเป็นคนนอกพื้นที่อีกคนนึงเป็นคนในหมู่บ้าน
พี่สาวของน้องก็น่าจะรู้น้องเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้ายหรืออะไร
แต่ถูกปล่อยให้ตายเองจุดที่ตายก็ไม่ใช่บนเขาแต่อยู่ข้างล่าง
พอตายแล้วถึงจะเอาศพขึ้นไปข้างบนอืมส่วนเสื้อของเด็กที่ตามหากันให้ควักเนี่ย
ก็ไม่ได้อยู่บนเขาแต่ถูกฝังดินไว้ด้านล่างไม่ให้ใครเห็น
ตอนนี้คนร้ายทั้งสองคนยังอยู่ดีสบายดีไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร
เดินไปมาทั่วหมู่บ้านได้เหมือนเดิม
แล้วก็บอกว่าพี่สาวของน้องน่าจะรู้ด้วยอย่างนี้ น่าจะรู้

ไม่ได้ ตกเพลอจักอันสักอย่าง
แบบ แบบ รุนแรงไม่ได้เอ็ดเผลอคือเอ็ดธรรม
แม่นเว้าซื่อนะ มีได้ตีได้ทำร้ายอะเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตบ แบบคือขมันแล้ว
ตอนนี้ครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยจะพี่น้องลุงป้าน้าอาเดือดร้อนเข้าไปหมด
คือเหมือนมันผิดใจกันมันเข้าหน้ากันไม่ติดนะคะ

กว่าคนร้ายจะมีความชัดเจนว่าเป็นใครยังไงกันแน่
อันนั้นถึงจะอาจจะประสานรอยร้าวเล็กที่มันเริ่มเกิดขึ้นได้
ทีมข่าวเราก็ยังพยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของคนร้ายนะคะ

มีคำตอบที่น่าสนใจด้วยคุณผู้ชม ใช่ คนร้ายเนี่ยผมพวกผมได้เจอกันทุกวันไหมเจอคน
วันเลย คุกคีอยู่กับพวกผมเนี่ยนะ ใช่ไหม จ้ะจ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ เนี่ย ถามว่าพวกผมเจอทุกวันไหม
เจอหน้าเจอตากันทุกวัน
ย้ำนี่เป็นความเห็นของร่างทรงนะคะ
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้บอกว่าตำรวจนะเขารู้แล้ว
จะจับก็จับได้แค่ยังไม่จับแค่นั้นเอง
ก็แน่นอนว่าการ สืบสวนสอบสวนดำเนินคดี
การจะจับไม่จับผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
มันต้องมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แบบรัฐกลุ่ม

ใช่นะฮะเพราะว่า คือถ้าจับโดยพยานหลักฐานมันไม่รัดกลุ่มเนี่ย
สุดท้ายแล้วเขาก็ไปหลุดในชั้นอายการในชั้นศาล
คำถามมันก็จะตีกลับมาที่พนักงานสอบสวนมาที่ตำรวจชุดทำคดีอีกนะ
เพราะฉะนั้นท่านท่านต้องรอหน่อยนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเรามีความคืบหน้าทางคดีให้ในร่างทรงเอา
อีกสักคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่ปรากฏตัว
สำนักไหนคะ มาเป็นเสียงเหรอคะ ปรากฏเสียงมา
ตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยสี่สิบวันนะครับทุกผู้ชมครับ
มีมาหลายคน ร่างทรงหมอธรรมหมอดูพระก็มี มาทุกรูปแบบ
รูปนี่ถูกนิมนต์อันเชิญออกจากจังหวัดไปแล้วก็มี
พูดถึงรูปไหนคะ อยู่อุดรธานีตอนนี้เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวให้นะครับ
ว่าเขาเป็นยังไงนะครับเอาตรงนี้ก่อนวันนี้มีผู้ที่บอกว่าตัวเองคือ
ร่างทรงนาคน้อยนภาลัย ร่างทรงนาคน้อยนภาลัย ชื่อเขา
นภาก็ฟ้านภาลัยนี่เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงนาคน้อยนภาลัย
ไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่ตอนนี้ประทับทรงอยู่ ผ่านโทรศัพท์มาก็แล้วกัน
ร่างทรงโทรศัพท์ได้แล้วนะ จังหวะแม่ติก็ไปบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่พอดี เนี่ยฮะ อืม
ร่างทรงเขาโทรศัพท์มานะฮะโทรมาจากอุบลรัชธานีบอกว่าอยากช่วยเหลือเหลือเกิน
แล้วก็สื่อสารมาเป็นเพลงก่อนเพลงหมอลำก่อน
คุยกับพ่อแม่น้องชมพู่ทางโทรศัพท์คุณแม่น้องชมพู่ก็เลยเปิดสปีกเกอร์โฟน
ให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังด้วยนะครับ
เพราะว่าปกติแล้วคุณแม่คุณพ่อน้องชมพู่เนี่ย
เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องประมาณทางนี้เท่าไหร่ค่ะนะ

แต่เวลาทุกครั้งมีคนมาหรือว่ามีใครโทรมามีใครส่งข้อความมา
คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้ผู้สื่อข่าวดูประจำ
คุณนฤทธิบุญนิ่มคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขได้เจอแทบทุกวันแบบนี้
แต่แต่เนี่ยไม่เคยเจอมาก่อน
เป็นร่างทรงที่ประทับทรงแล้ว

ไม่รึเป็นไรนะ
ทรงพวกอะไรให้ให้เขาหยุดเลยนะคุณพ่อห้ามให้ไปนะ
เพราะว่าคุณพ่อจะจับคนร้ายไม่ได้นะ
เพราะว่าพวกมนต์ดำเขาช่วยกันอยู่ ไอ้ชนะ ครับ

โอเคแน่นนะครับ
ชนดอยู่เนาะ ตั้งเด้อบัดนี้หนูจะลงให้มันมีองค์ลงหนู ค่ะไอ ครับ เพิ่นจะเป็นภาษาล่ำนะคะเด้อ ค่ะหนูกับฝรั่งหนูกับบ่ค่อยหลายปานไหนเดี๋ยวหนูสื่อสารจากอุบลนี่แหละไปให้ ครับ
ครับ
นาดน้อยขอลง สื่อสารภูมิเจ้าที่
ภูมิบนภูเขาให้ท่านสื่อสนาดน้อย
ส่งเข้ามา จอยน้องสาวลาเป็นกุมารทั้งสองซอยแน่
มีกุมารเทพสองคนสองจิตวิญญาณเพิ่นสื่อสารอาจน้อย
เข้ามาซอย
มีชมพู่น้อยเพิ่นเป็นกุมาร เทพธิดาเมืองฟ้าเพิ่นโดนกระทำลาย
ข้านาดน้อยสื่อสารไปจน เจ้าผู้ ตรงนั้นมี คน เข้ามาทำลาย นะโมตัสสะภะคะวะ
ตัวละตัว เทพธิดาของน้อยกุมารน้อย
เพิ่นซื้อมา มีมนต์ดำครอบงำเพิ่นเอาไว้ สองดวงจิตวิญญาณ
มันหลายเอาให้จากสิซอยแนวใด ให้พ่อกับแม่
ขอขมา เฮ็ดขันหา รับเอาน้องกลับบ้านแน่เด้อ พ่อ
ชมพู่น้อยมีสองจิตวิญญาณ อยากสื่อสารกับพ่อใด
ยังผู้น้อยไปบ่ถึงพ่อ
มี มนต์คำ คนไกลตัวจงพูดถอยพัน
มี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณพ่อคุณพ่อท่องให้หนูอีกได้สามจบนะโมตัสสะเลยจ้ะเด้อมันแตกหลายแห้ง

นอกจากจะมาเป็นเสียงตามสายแล้วนะคะ
มาเป็นเนื้อเพลงหมอลำยาวนี่ดิฉันนึกว่า

คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็อาจจะคิดตอนแรกคิดว่าคงคิดว่าแป๊บเดียว
นานค่ะที่ฉันยังรู้สึกเลยว่าเออเขาก็
เขาแต่งมานานเหมือนกันนะไอ้เนื้อต่างที่ร้อยเรียงกันมา
แต่จริงเสียงดีนะคะร่างทรงนาคน้อยนภาลัย
อยากพาไปออกร้องได้ให้ล้าน
คือ ตั้งแต่ที่ฟังมาตอนต้นจนจนถึงว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะ
คุณติกิติศักดิ์เนี่ยวิราชัยเจริญสุขคุณติเนี่ยนะ
ไปบอกว่าสังเกตคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย

ดูคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ยังไม่จบนะฮะ
ยังเหรอคะ บอกว่ามีทูบมีเทียนไหมคุณแม่บอกไม่มีทูบ
ที่บ้านไม่มีไม่มีเทียนต้องทำขันห้าอะไรไม่มี
ตรงนี้ฮะร่างทรงนาคน้อยนภาลัยเนี่ย เธอก็เลยบอกว่า
ถ้าไม่ทำขันห้าเนี่ยมันก็จะคลี่คลายคดีไม่ได้นะ
ต้องทำถึงจะคลี่คลายได้นะถ้าไม่มีมันจะสื่อสารถึงภูมิเจ้าที่บนเขาไม่ได้
แต่บนเขาเนี่ยสื่อไม่ถึงต้องทำขันห้าก่อน
แม่น้องชมพู่ก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดแม่ทำพิธีขอเข้ามาด้วยขันห้าอย่างที่บอก
ใช้ทูบกี่ดอกใช้เทียนกี่ดอกแล้วจะได้อะไร
ร่างทรงนาคน้อยนภาลัยบอกว่าก็จะช่วยตำรวจจับคนร้ายได้ไง
ด้วยทูบเทียนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณแม่น้องชมพู่ก็เลยบอกว่าเอ้าดีเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรเนี่ยงั้นคุยกับตำรวจเลยละกัน

เดี๋ยวท่านผู้ชมไปฟังนะฮะช่วงที่ร่างทรงนาคน้อยนภาลัยคุยกับตำรวจนะครับ

ยังไงจะตายยังไง ไม่เชื่อก็ไม่

กับมีองค์ลงแต่ว่าหนูยังไม่เปิดตัวไง
แสได้ใช่ไหมคะ จะช่วยชี้เบาะแสให้ตำรวจใช่ไหมคะ คะ ใช่ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ลูกผ่าน

ผมอยากสอบถามข้อมูลคนร้ายหน่อยครับ
ค่ะ เราต้องเปิดทางเปิดภูมิก่อน เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่รู้สื่อสารทางจิตอยู่
เพราะว่าต้องต้องจุดทูบจุดเทียนให้หนูก่อนทางนั้นน่ะ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
ครับ ค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุหนึ่ง มันมีคนเอาของไปไปไว้บ้านของคุณแม่นะ
มีร่างทรง มีร่างทรงฝังของไว้พื้นที่ของคุณแม่อยู่หลังบ้าน อยู่หลังบ้านนะ
เพราะว่าหนูสื่อสารได้อยู่อาทิตย์หน้าจนมาจิตยอนอติดกันน่าจะเป็นของเขมร
ข้างหลังบ้านนะ เนี่ย ของที่ ฝังไว้ อยู่ครับ หลังหลังบ้านแม่ชมพู่อยู่ทิศใดค่ะ อยู่ข้างหลังบ้านมันจะมีเหมือนกับว่ามีพุ่มไม้อยู่คน
คนที่ไปเอามานี่ก็มีจุดประสงค์อยากได้ที่ของคุณแม่

อาจารย์อีกคนนึงก็มีจุดประสงค์
เพราะว่าเขามองเห็นน้องชมพู่มีสองจิตวิญญาณใครก็อยากได้

ไปวางในจุดนั้นคนในหมู่บ้านมีสามคน
คนนะ ตัวหลักๆเป็นญาติของคุณแม่คนหนึ่ง คนใน
บ้านคนเล่นของเหมือนกัน เนี่ย เป็นเด็กหนุ่ม เป็นเด็กผู้ชาย เป็นผู้ชายนะ

เป็นผู้ชายประมาณคนหนึ่งนั่น

คนสองไอ้ผิวสองสี
ข้างหลังข้างหลังมันจะน่าจะสักลายนะ

ใช่มันมีลายอยู่ข้างหลังเพราะว่า

เสพยาไอ้คนนี้มันเสพยานะ

ไอ้คนนี้มองเห็นชัดเลย

นี่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เนาะ
แม่น้องชมพู่โหดเหมือนกันนะคะ อืม
ยิ่งกว่าตำรวจตกลงไหนตำรวจคะคุณภาคภูมิ

ผู้ชมครับของร่างทรงนาคน้อย
นภาลัยที่โทรศัพท์มา

เนี่ยก็คือคนร้าย

แล้วก็ส่งต่อกันเป็นทอด

คนร้ายมีสามคนตามที่ร่างทรงนาคน้อย

คนแรกอ้างว่าเป็นญาติ

คนที่สองเป็นวัยรุ่นผู้ชาย

คนที่สามเนี่ยมีไฝเป็นจุดเด่นบนใบหน้า
อายุประมาณสามสิบห้าปี

เต็มแน่นเลยค่ะ นะ

ตัดเส้นผมน้องชมพู่ไปด้วย

ศพน้องชมพู่เนี่ยมีลักษณะเส้นผมเนี่ย

ไปเอาไปทำกุมารทองกุมารเทพ

เพราะดวงจิตของน้องเป็นดวงจิตที่พิเศษ

ทีมข่าวของเราก็เลย บอกว่าอ่า

เดี๋ยวจะเอาไปตามจับตัวต่อ

พระมานะชัยถิระยาโน

พระมณชัยเนี่ยเคยมาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับน้อง
พู่บนภูเหล็กไฟเนี่ยเนี่ยค่ะเมื่อสองวันก่อนสองวันก่อนนี้เอง
หมอปลาจะมาใช่ค่ะนอกจากทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แล้วก็มีการจุดประทัดสิบนัดด้วยบอกว่าเป็นการลบล้างอาถรรพ์มนต์ดำต่าง
คนร้ายทำขึ้นให้มันหมดไป ซึ่งวันนั้นเนี่ยระหว่างที่ทำพิธี
ท่านบอกท่านนิมิตเห็นคนร้ายสองคนด้วยนะคนหนึ่งผอมสูงอีกคนนึงอ้วน
เป็นคนทำร้ายน้องใช้วิชาอาคมปิดบังไว้มีการปั้นดินน้ำมัน
นิมิตที่เห็นแล้วก็บอกว่าตำรวจไม่ต้องไปตามจับด้วย
เดี๋ยวห้ากรกฎาคมวันพระใหญ่วันอาสานหบูชาคนร้ายจะมามอบตัวเอง
นี่คือสิ่งที่พระมานาชัยเคยพูดเอาไว้วันที่สิบแปดมิถุนายนนะคะ
ครับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเห็นว่าเอ้าวันนี้ยี่สิบ
มิถุนายนวันพระเหมือนกันใช่ไหม เป็นวันพระพอดี ใช่ครับ
นึกถึงคำพูดพระมณชัยไปหาซะหน่อยที่วัดป่าธรรมเจริญ
ที่ตำบลผึ่งแดดจังหวัดมุกดาหารก็ห่างจาก บ้านกกอก
บ้านน้องชมพู่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรครับไปถึงก็เจอพระมานาชัยค่ะ
กำลังขัดห้องน้ำกวาดใบไม้ทำความสะอาดลานวัดอยู่
แล้วก็เจอลูกศิษย์คนเดิมที่ไปกับพระมานาชัยในวันทำพิธีด้วย
อยู่ด้วยกันเลยครับคุณนฤทธิก็เลยไปถามว่าอะ
พระเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า พระมานาชัยก็วางมือจากงานที่ทำอยู่
แล้วก็เดินมาพูดคุยกับคุณนฤทธิ์นะคะแต่สังเกตดูสีหน้าเนี่ย
ดูเศร้าดูหมอง นี่นาริสไปถึงไปถามหลวงพ่อเลยเหรอสบายดีหรือเปล่า
ใช่ไปถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับอย่างนี้
สารทุกข์สุขดิบ มาดูว่าเออวันพระแล้วหลวงพ่อ

ก่อนที่จะถามประเด็นก็ทักทายก่อนตามมารยาทไง
แล้วท่านผู้ชมดูภาพตรงนี้นะครับ
ที่เราได้พูดได้คุยด้วยก็ท่านก็ขอนะฮะ
อันนี้คือพระมณชัยท่านขอเอง
ขอร้องว่าอัตมาให้ข้อมูลพูดคุยด้วยก็ได้วันนี้เนี่ย
แต่ขออย่าเห็นหน้ากันเลย
เอาลักษณะเอาถ่ายเห็นกันแค่นี้ว่ามาเจอกันแล้วก็แล้วกัน

ใช่ค่ะเพราะว่าคือสำนักพุทธก็ดูข่าวช่องเราเหมือนกันนะคะ
คือพระมณชัยบอกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เดินทางไปหาพระมานาชัยที่วัดเลย
ตักเตือนค่ะแล้วก็ไม่พอใจ
ที่พระมานาชัยเนี่ยเดินทางไปบ้านน้องชมพู่
ไปเที่ยวทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณจุดประทัดไล่พูดผีปีศาจ ครับ
มันถือเป็นการอวดอ้างอุตริไง
อวดอุตริวิชาประพฤติไม่เหมาะสมต่อสมณเพศ
ภาพที่ท่านเห็นจุดประทัดนั่นอันนั้นสิบแปดมิถุนายน
ใช่ค่ะที่ว่าจุดสิบนัดไล่มนต์ดำไล่พูดผีปีศาจนะคะ
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้สิบเก้ามิถุนายน

ตักเตือนถึงที่เลยบอกว่าเนี่ยมันถือเป็นการอวดอ้างอุตริ
ซึ่งมันผิดหลักของสงฆ์ไม่เหมาะสมต่อสมณเพศ
ถ้าทำอีกจะไล่ออกจากวัดนะคะ ขนาดนั้นเลยค่ะ

ซึ่งพระมณชัยบอกว่าก็เชื่อฟังและปฏิบัติตามโดยดี
ขอไม่ให้ข่าวอะไรไม่อยากเป็นข่าวด้วย
แล้วก็ไม่อยากถูกขับออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร

ไม่ว่ากัน มันไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์กิจของสงฆ์เขาบอกเลยนะ เออ

เราก็ด้วยเพราะหน้าที่เราเป็นพระนี่เราต้องช่วยเขาหลอกดวงวิญญาณ แต่จริงแล้วถ้าเรา

อาการที่แสดงออกไปที่เห็นในวันที่สิบแปดนั่นน่ะมันเกิดจากองค์ที่ต้องการสื่อสารผ่านตัวพระมานะชัย
ตลอดระยะเวลาที่ครองผ้าเหลืองมานานกว่ายี่สิบพรรษาพระมานะชัยบอกว่าอาตมามีเซนส์จริงๆนะ
อืมอัตมามีสัมผัสพิเศษน่ะนิมิตเห็นคนร้ายนิมิตเห็นจุดซ่อนเสื้อจริงจริง
แต่อัตมาขอไม่พูดแล้วแล้วกัน มั่นใจก่อนวันพระใหญ่ ห้า กรกฎาคม คนร้ายจะร้อนรนทนไม่ไหวแล้วมามอบตัวเอง

พระอาจารย์ยืนยันไหมฮะว่าคนร้ายจะมอบตัวก่อนวันอาสาฬหะ
ก็ประมาณนั้นนะนะเพราะว่าที่อาตมาพูดไปไม่ใช่ในตัวตนที่อาตมาพูด ครับ

ปั๊มให้ได้ ทีนี้ก็คือมันเป็นกฎแห่งกรรมเขาเอง ได้ครับ ครับ

ฝากบอกผ่านสื่อหน่อยแล้วกันว่าทั้งหมดที่อัตมาทำเนี่ยไม่ได้มีเจตนาอยากดัง
อย่าอวดอ้างอุตริใดก็เหมือนกับพระหลายหลายรูปที่มีความสามารถแตกต่างกันไปอะ
แต่ความตั้งใจมีเหมือนกันก็คืออยากไปช่วยครอบครัวน้องชมพู่
แต่ถ้าคนส่วนใหญ่และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มองว่าไม่เหมาะสมกับสมณเพศไม่ใช่กิจของสงฆ์อะไรใด
ก็จะรับฟังไว้แล้วก็จะปฏิบัติตาม
คือในมุมหนึ่งเนี่ยต้อง ชื่นชมแล้วก็ให้ความเคารพทางสำนักพุทธที่มุกดาหาร

เพราะท่านเห็นว่ามีพระรูปไหนที่ไปแสดงกิริยาท่าทางลักษณะแบบนี้เนี่ย
ท่านไปตักไปเตือนไปห้ามทันทีแล้วใครไม่ยอมหยุดเนี่ย
โอ้โหอย่างล่าสุดพระเดือนชัย นะถูกคำสั่งคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร ค่ะ
ให้ออกจากจังหวัดตอนนี้ไปอยู่ที่อุดรธานี
เราไปตามหาตั้งแต่เมื่อวานนะ สำนักสงฆ์อันนี้ไปสร้างในพื้นที่บ้านของพ่อแม่เขาที่อุดรธานี ค่ะ
วันนี้เราก็ตามหาทั้งวัน ไม่เจอฮะ ไม่เจอมาสองวันแล้วแต่มันก็มีข้อมูลมีอะไรอยู่ เจอไหมคะ อ้าว
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ท่านผู้ชมครับตามต่อนะฮะเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับ
วันนะฮะถ้านับตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยคือสิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องหายตัวไปเนี่ย
ตอนนี้สี่สิบวันยังจับคนร้ายไม่ได้ยังรอการคลี่คลายอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้ ค่ะ
ไปเสียชีวิตแล้วก็ถูกศพเนี่ยถูกนำไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟได้อย่างไรนะครับ
รายงานจากชุดสืบสวนคลี่คลายคดีนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบได้มานะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ตำรวจยังเร่งสืบสวนนะแล้วก็เอาพยานหลักฐานต่างมา
เพื่อจะหักล้างเกี่ยวกับประเด็นข้อสงสัยต่างนะครับวันนี้มีตำรวจลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
จากหลายบ้านในพื้นที่บ้านกกอกนะไปบ้านของในแชมป์หนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ไปบ้านเพื่อนบ้านของในกิ้งในกิ้งเป็นน้องชายของพ่อน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งอยู่ที่บ้านมะนาวนะ มีการตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ที่ตอนนี้กำลังรอดีเอ็นเออยู่นะครับทั้งหลักฐานสำคัญที่พบ จากเส้นผมน้องชมพู่
จากบนร่างกายน้องชมพู่จากถุงกระสอบที่เป็นถุงปุ๋ยที่ไปเก็บรวบรวมมาได้จากจุดต่าง
รวมถึงเส้นขนของสุนัขสามตัวเจ้าปลาส้มเจ้าซูโม่สุนัขบ้านน้องชมพู่แล้วก็บ้านน้าตายนะครับ
มีอยู่สามสี่ตัว เจ้านิกด้วยสุนัขบ้านลุงพลด้วยค่ะตอนนี้รอผลทางห้องแล็บอยู่นะ
ถ้าผลออกมาเนี่ยแล้วตรงกับขนต่างบนศพน้องชมพู่ที่เจอที่เป็นขนสัตว์เนี่ย
อันนี้มันจะทราบแล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นมันพอจะขมวดปมได้นะครับ
ขนหนูพุกขนแมวพวกนี้เก็บไปหมดนะฮะ
มีรายงานว่าคดีนี้นะครับแม้ว่าจะยากนะฮะเนื่องจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันน้อย
กล้องวงจรปิดในพื้นที่ก็ไม่มีพยานบุคคลที่จะเห็นอย่างชัดเจน
ว่าใครพาเด็กไปอุ้มเด็กไปทางไหนเอาศพไปทิ้งยังไงก็หายาก
มันก็วุ่นวายไปหมดแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานอย่างเข้มข้นนะฮะ
ไม่ได้ทิ้งนะครับคดีนี้ตอนนี้ต้องรอนะฮะ แล้วเราก็ได้รับคำยืนยันชัดเจน
จากทางตำรวจนะครับว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะครับ
นี่นะฮะอันนี้เป็นผลการสืบสวนสอบสวนทางคดีจากทางเจ้าหน้าที่ที่เราไปตรวจสอบมานะฮะ ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็มีข้อมูลจากทางนิติเวชศาสตร์เหมือนกันในเรื่องนี้
หลายคนอยากฟังเหมือนกันนะคะจากเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานตรงนี้โดยตรงอะค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธนะคะ
ขอความเห็นเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ สี่สิบ วันผ่านไปแล้วเนี่ยเหมือนยังจับต้องอะไรไม่ค่อยได้เลย
คุณหมอเนี่ยให้ความเห็นเอาไว้บอกว่าความยุ่งยากและอุปสรรคของการทำคดีนี้เนี่ย
ประเด็นหลักณวันนี้เลยก็คือเรื่องวัตถุพยานที่เก็บมาได้ตั้งแต่วันเจอศพ
ไม่เพียงพอต่อการมัดตัวคนร้ายค่ะ
ขณะที่วัตถุพยานบางส่วนที่ได้มาก็ถูกทำให้คลาดเคลื่อนหรือว่าศูนย์หาย
จากการที่ชาวบ้านนับร้อยเนี่ยเข้าไปเหยียบย่ำเพราะว่าออกไปช่วยกันค้นหา
เพราะฉะนั้นวัตถุพยานที่ได้มาก็เลยไม่ชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
และถ้าจะเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอีกคงจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยมันมีผลมากสี่สิบวันผ่านไปแล้วเนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่พบว่ามีขนสุนัขอยู่ที่ศพน้อง
ไม่ได้มาดูตั้งแต่ในครั้งแรกเนี่ย
คือเขาบอกว่าตอนแรกที่ไม่เห็นอาจจะเป็นเพราะว่า
เจ้าหน้าที่ตรวจไม่ละเอียดพอก็เลยไม่เจอ

หลักฐานจากวัตถุพยานที่เก็บมาได้ในครั้งแรกมันไม่พอค่ะ
สุดท้ายเลยต้องมาเอาจากขนสัตว์เนี่ยแหละค่ะ
ขนสุนัขวัตถุพยานอื่น
นี่แหละที่อยู่รอบตัวที่มันพอจะเป็นไปได้

เพื่อหาความเชื่อมโยงกับคดีนี้ให้ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลักฐานเท่าที่มีณวันที่เกิดเหตุนะครับ
ได้มากน้อยแค่ไหนอย่าลืมว่าในคดีนี้เนี่ย
เราไม่ได้เจอศพตั้งแต่ทีแรกต้องไปตามหาศพ
เพราะฉะนั้นมีคนเนี่ยนะครับที่เป็นชาวบ้านร่วมกันเป็นหลักร้อยนะครับ
เข้าไปตามหาศพเพราะฉะนั้นการตามหาศพเนี่ย
มันมีการเหยียบย่ำต่างเนี่ยวัตถุพยานหลายอย่างเนี่ย
มันถูกทำให้ให้คาดเคลื่อนหรืออาจจะทำให้ศูนย์หายไปด้วย
ในระหว่างของการไปตามตัวศพเพราะฉะนั้นเนี่ย
วัตถุพยานที่ได้มาเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่มีที่เก็บได้หลังจากเจอตัวศพแล้วเนี่ย
มันเพียงพอที่จะสรุปคดีหรือไม่อันนี้คือประเด็นปัญหานะครับที่จะต้องพยายาม
แล้วเราก็อาจจะได้ยินข่าวว่าตอนนี้อาจจะเริ่มมีคำถามเรื่องขนสุนัข
เรื่องอะไรตามมาจริงถ้าในเริ่มต้นเนี่ย
เบื้องต้นเลยเนี่ยหลักฐานวัตถุพยานจากตัวศพจากแวดล้อมเนี่ย
มันเพียงพอจะสูดได้เนี่ยมันคงไม่มาถึงขนสุนัขหรอกครับ
ณปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยหลักฐานข้อมูลต่างเนี่ย
มันพอมีนะครับแต่มันยังไม่เพียงพอที่จะมัดตัวผู้กระทำความผิดได้
ด้วยว่าตอนนี้ถึงจะยังไม่มีผลสรุปที่ชัดเจนว่าน้องชมพู่ตายเองหรือว่าถูกทำให้ตาย
เสียชีวิตข้างล่างหรือเสียชีวิตบนจุดที่พบศพแต่ประเด็นที่คุณหมอให้น้ำหนักเป็นอย่างมากก็คือ
ต้องมีคนพาน้องขึ้นไปบนนั้นโดยที่น้องไม่ได้เดินขึ้นไปด้วยตัวเอง
ถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าน้องขึ้นไปเองถอดเสื้อผ้าเอง
มันก็ต้องเจอค่ะเสื้อที่น้องถอดไว้
มันไม่น่าจะหายไปไหนลึกลับสี่สิบวันหาไม่เจอเลยเพราะฉะนั้น
มันเป็นไปได้สูงมากว่าต้องมีคนพาน้องขึ้นไปแล้วก็เอาเสื้อของน้องไปไว้ที่ไหนสักแห่ง
ครับ ผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามคุณหมอว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย
มุมมองผู้เชี่ยวชาญฝั่งนิติเวชศาสตร์เนี่ยคุณหมอคิดว่า
นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคุณหมอคิดว่าใครเป็นคนฆ่าน้องอืม
คุณหมอก็บอกว่าก็เป็นประเด็นที่ต้องตั้งข้อสันนิษฐานกันต่อไป
เพราะมันเป็นได้สองประเด็นคือหนึ่งคนใกล้ตัวแล้วก็สองคนแปลกหน้า
ครับซึ่งถ้าเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยน้องต้องถูกทำให้ไม่สามารถส่งเสียงร้องได้
ด้วยการทำให้หมดสติแล้วก็ต้องใช้สิ่งพรางตาคลุมร่างน้อง
หรือว่าเอาน้องใส่ถุงใส่กระสอบอะไรก็แล้วแต่ขึ้นไปบนจุดที่พบศพ
ซึ่งถ้าใช้วิธีนี้ตามร่างกายของน้องจะต้องมีร่องรอยบางอย่างให้เห็นว่าถูกทำร้าย
ครับแต่ผลที่ออกมาเนี่ยผลชนสูตรก็ออกมาแล้วทั้งสองรอบว่ามันไม่มี
อืม เพราะฉะนั้นเอาณตอนนี้นะคะเท่าที่พยานและหลักฐานมีและการติดตามจากข่าว
คุณหมอบอกว่า น้องถูกทำร้ายและฆ่าโดยคนใกล้ตัวค่ะ
กรณีนี้นะครับเป็นไปได้ยากที่น้องเขาจะเดินขึ้นไปแล้วเสียชีวิตเอง
มันก็มีผู้อื่นกระทำในขณะเดียวกันผู้อื่นที่กระทำเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดจะทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่มีส่งเสียงร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย
มันก็มีแค่สองวิธีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นวิธีที่ไม่ได้ทำร้ายเขาถึงขั้นสลบเนี่ย
นั่นแสดงว่าต้องเป็นคนที่น้องเขารู้จักนะครับเพราะฉะนั้นเป็นน้องที่รู้จักมีใคร
ก็ว่ากันไปมันทำให้น้องเขาไม่ร้องไม่อะไรแล้วยอมพร้อมใจไปด้วย
แต่ถ้าเกิดกรณีที่อีกแบบหนึ่งซึ่งก็เป็นไปได้ก็อาจจะมีการทำร้ายนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นคน ในในพื้นที่หรือนอกพื้นที่นะครับ
เข้ามาแล้วรู้เส้นทางต่างแล้วทำร้ายน้องเขาสลบแล้วจะแบก
นะครับน้องเขาใส่ถุงหรือใส่อะไรขึ้นไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าไม่มีบาดแผลตอนนี้ผลชนสูตรเนี่ย
ยังทางการยังไม่ออกถ้ามีบาดแผลขึ้นมาที่บอกว่าทำให้เขา
โอกาสทำให้สลบได้อันนั้นมันก็อาจจะกว้างขึ้น
แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยมันก็แคบแล้วมันก็จะเหลืออยู่ไม่ไม่
ไม่กี่คนนะครับที่ที่จะเกี่ยวข้องครับผม ทีนี้มีหนึ่งประเด็นที่เชื่อว่า
หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนกันนะคะว่าเสื้อน้องชมพู่ที่หายไป
กล้ามสีขาวเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าตำรวจหาเจอแล้วจริงเนี่ย
มันเป็นหลักฐานสำคัญที่แบบว่ามัดตัวคนร้ายได้เลยไหม
จับได้เลยไหมถ้าเจอเสื้อกล้ามตัวนี้คุณหมอบอกว่า
ถ้าถึงขั้นให้มัดตัวคนร้ายเลยเนี่ยคงจะพูดแบบนั้นได้ไม่ได้
คงจะพูดแบบนั้นไม่ได้ต้องได้เสื้อมาก่อน
แล้วก็ต้องมาตรวจดูก่อนด้วยว่าเสื้อมันมีอะไรบ้างครับ
แต่คุณหมอก็บอกไว้นะคะว่ามันผ่านมาเกือบสี่สิบวันแล้วนะ
หนึ่งไม่รู้เลยว่าเสื้อจะอยู่ในสภาพไหนสองดีเอ็นเอต่างที่อยู่บนเสื้อ
จะถูกรบกวนจนเสื่อมสภาพไปหมดแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
เพราะฉะนั้นณขณะนี้ถ้าจะเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
น่าจะยากแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคดีของน้องชมพู่ตอนนี้เลยกลายเป็นคดีที่ค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนมาก ครับ
เพราะหลักฐานที่มีไม่สามารถมัดตัวคนร้ายได้นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคดีนี้มันยาวต่อเนื่องมาถึงสี่สิบวันแล้ว
และถ้ายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยคุณหมอบอกไว้นี่เป็นความเห็นของคุณหมอนะคะว่าคดีนี้อาจจะปิดไม่ลงค่ะ
น้องถูกกระทำโดยอะไรอย่างไร
คือ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักเนี่ยบอกว่า
หลักฐานเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะฮะ

ในการมัดตัวคนร้ายก็ต้องหากันต่อ

ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาของเรื่องราวของ

ช่วงแรกแรกเลยหลังจากที่พบศพแล้วก็
พยายามตามหากันอยู่ว่าใครคือคนร้ายนะมีหลายคนลงไปในพื้นที่พระเดือนชัยที่ท่านเคยเห็นว่าขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟหลังจากนั้นก็โด่งดัง
เรื่องของลักษณะท่าทาง

พูดตัวเลขเขียนตัวเลขอะไรออกมา

สองงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะ

คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารนะครับ

พื้นที่จังหวัดมุกดาหารไปกลับไป
ยังวัดต้นสังกัดของท่าน

สำนักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่าง

ลักษณะของการแสดงกิริยาต่าง

เป็นการอวดอุตริอืมและสอง
สำนักสงฆ์ถ้ำจันทร์ครูภูหินต่าง

ท่านต้องกลับไปวัดต้นสังกัด

วัดต้นสังกัดของพระเดือนชัยเนี่ย

วันที่ตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของ

มุ่งหน้าไปอุดรธานีบ้านเกิด
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีที่ดินของพ่อของแม่

อันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เอาเป็นว่าอันนี้ไม่ใช่ที่ของใคร
ที่ของพ่อของแม่มีป้ายติดไว้หลวงปู่หนูเดือนชัยเนี่ย
เมื่อก่อนเขาชื่อหนูก่อนจะบวชเป็นพระเนี่ย
แต่บวชพระมาหลายรอบแล้วนะบวชศึกบวชศึก
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ลงพื้นที่อุดรธานีไปสองวันแล้ว
เมื่อวานก็ไปก็ไม่เจอวันนี้ก็เก็บตัวเงียบนะฮะพระเดือนชัยนะครับ
ตรงจุดที่มาสร้างสำนักสงฆ์อยู่เนี่ยอยู่ที่บ้านเหล่าหลวงตะบนวังทอง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนี่ฮะวันนี้เนี่ยไปถึงก็ปิดเงียบ
แต่มีลักษณะจีวอน สีเข้มแบบนี้นะฮะคล้ายสีเม็ดมะขามเนี่ย
ขึงปิดเอาไว้ ข้างในก็มีข้าวมีของอยู่อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ก็ขนมาจากที่มุกดาหารทั้งนั้นนะครับมีรูปปั้นของพ่อปู่ทำฟั่น
เป็นอาจารย์คนแรกของพระเดือนชัยก็เอามาด้วยนะเมื่อวานเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นวางอยู่แล้วนะครับด้านหน้าของสำนักนะครับ
เหมือนกับมีการทำพิธีเอาไว้บางอย่างนะครับมีการเอาลูกมะพร้าวสิบหกลูก
มาตั้งเรียงหน้ากระดานเป็นทางยาวที่หน้าสำนัก เฉือนปากมะพร้าวด้วย
นี่ฮะแบบนี้เลยครับแล้วก็มีทูบหนึ่งดอกปักเอาไว้
มีอยู่ลูกนึงสังเกตว่าไม่ได้มีแค่ทูบดอกเดียวนะฮะ มีเป็นร้อยดอกนะฮะ
ถูกจุดข้างมะพร้าวที่วางไว้ข้างกัน ก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้มีการทำพิธีอะไรหรือเปล่า
คุณศักดิ์สิทธิ์เมื่อวานที่ไม่เจอพระเดือนชัยเนี่ยลูกศิษย์ก็บอกเอาท่านขอเก็บตัวเงียบๆสักพักเนี่ย
วันนี้ไปแต่เช้านะค่ะไปแต่เช้ายังไม่ทันนะฮะ ไม่เจอฮะ ไม่เจอเหรอคะ
เมื่อคืนนี้กลับมานอนมาจำวัดที่สำนักสงฆ์เนี่ยตรงสวนยางพาราของพ่อของแม่เนี่ย
แต่ก็ไม่ทันนะฮะเห็นแต่ร่องรอยพวกนี้ จุดทูบจุดเทียนลูกมะพร้าวเนี่ยฮะ
อยู่ตรงหน้าสำนักของเขาอะนะครับ ไม่ได้หายตัวนะไม่ได้หายตัวไปไหนนะ
ไม่ได้หายฮะพระลูกศิษย์บอกแล้วบอกว่าไป กิจนิมนต์ไปตั้งแต่ตีห้าโอ้โหนี่ฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ถามลูกศิษย์นะครับที่ไปเจอกันอยู่ที่แถวสำนักนะครับ
เกี่ยวกับเนี่ยฮะข้าวของต่างที่ทำพิธงพิธีตรงนี้นะครับ
ศิษย์คนหนึ่งบอกว่าคาดว่าจะเป็นพิธีเปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
เป็นพิธีบูชาเทวดาบนสวงสวรรค์ ตามความเชื่อของโบราณ
โดยใช้มะพร้าวสิบหกลูกเป็นตัวแทนของการเส้นไหว้เชื่อว่าเป็นการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน
ไม่รู้ว่าใครมาทำที่หน้าสำนักสงฆ์ของพระเดือนชัย ค่ะ หรือว่าท่านจะทำเองเราก็ไม่รู้
เพราะท่านไม่ยอมออกมาพูดอะไรสักทีหนึ่ง
บทสวดต่างมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทุกผู้ชมครับ
เกี่ยวกับบทสวดของการทำพิธี เปิดสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนี่ยนะฮะ
ในการบูชาเทวดาบนสวงสวรรค์นะครับ
ไม่รู้ว่าพระเดือนชัยเขาจะมาทำหรือเปล่านี่นะฮะ
บทสวดนี้ก็ ถ้าจะแปลจริงก็คือคาถาพญายมนะฮะ
ลักษณะของการให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากความลำบากภัยพิบัติทั้งปวง
แต่ตอนท่านขนข้าวขนของมาจากสำนักสงฆ์ที่มุกดาหารท่านก็มารถนะ

ตรงนี้ก็พ่อแม่ก็สร้างสำนักไว้ให้

อันนี้ไม่แน่ใจเพราะใจแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
เจอเรื่องเดียวกันบางคนก็ลำบากบางคนก็บอกเออสบาย
ลูกศิษย์ของพระเดือนชัยบอกว่า
พระเดือนชัยเนี่ยมาที่สำนักเนี่ยนะ
แต่ออกไปตั้งแต่เช้าไปตั้งแต่ตีห้ามีคนมานิมนต์

แต่ก็เห็นมีข้าวของบางอย่างไปด้วยนะ
คือวันนี้ของน้อยกว่าเมื่อวาน
สำหรับอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างที่สำนักส่งตรงนี้ครับ

ตอนเช้า เมื่อวานเมื่อวานตอนเช้าว่ายังไง ทำแล้วก็ออกไปเลยทำเสร็จแล้วก็ออกไป เห็นใครว่าเขามีคนมานิมนต์ท่านหรือยังไง ตอนเช้าตอน อืม
ก็ไม่รู้หรือว่ายังไงไม่รู้เราก็ข้อมูลก็ได้รู้แต่จากไทยบ้านคนแก่
ที่มาทันก็เขาพูดให้ฟัง แถวนี้เป็นบ้านเกิดของพระเดือนชัยนะฮะ
บ้านเหล่าหลวงตะบนวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ย พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องสาวพระเดือนชัยนะครับ
ใกล้นะฮะจะได้ดูว่าเออมาหาได้เจอกันบ้างหรือเปล่า
ก็ติดป้ายไว้อย่างเงี้ฮะ ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าเนี่ยฮะ
ห้ามบุคคลภายนอกเข้า โดยไม่ได้รับอนุญาตอ่า ค่ะ
ในบ้านไม่มีใครอยู่นะครับ ก็ได้เจอกับ
กำนันบ้านเหล่าหลวงใต้นะที่ดูแลพื้นที่หมู่แปดตะบนวังทอง
อำเภอบ้านดุงอุดรธานีแล้วบ้านกำนันนี่อยู่ติดกับสำนักสงฆ์ของพระเดือนชัยเลย

กำนันประเสริฐบอกว่าก็รู้ข่าวแล้วว่าพระเดือนชัยย้ายมาอยู่ที่นี่
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่มาอยู่ที่นี่นะแต่ก็ขอย้ำว่ามาอยู่ได้
แต่ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านจะอยู่จะไปจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่
แต่อย่าทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้นำของชุมชนเนี่ย
ก็ต้องห่วงบ้างเป็นธรรมดาหากจะมีคนจากที่อื่นหรือว่าคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่
เพราะไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงก็คงต้องคอยเฝ้าดูห่าง
ส่วนพฤติกรรมของพระเดือนชัยที่ไม่ปฏิบัติธรรมบวชแล้วก็ศึกแล้วก็บวช
บางคนก็บอกว่าเออไม่บินทบาทสั่งข้าวมากินทางไลน์อะไรอย่างนี้
เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวฟังกำนันประเสริฐนะฮะที่ให้สัมภาษณ์กับเราไว้นะครับ
อยู่ก็ไม่เป็นไรถ้าอยู่แบบสำรวมครับ
อ๋อเอาแยะมันมันก็ไม่ถูกต้องใบ้หวยให้
ตาหมดอยากบวชจะเป็นอย่างนี้ก็บอกไม่ถูกครับ